ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ

เรื่องคดีน้องชมพู่เราตามให้แน่นอน
เชื่อว่าท่านอยู่กับเรานะครับเพราะว่าเราปักหลักอยู่ในพื้นที่วันนี้
สามสิบแปด วันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สามสิบแปดวันใครทำอะไรใครทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิต ค่ะ
เด็กหญิงวัยสามขวบจากจังหวัดมุกดาหารนะฮะที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ภูเหล็กไฟ
คือแน่นอนว่าเรื่องทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ตอนนี้ยังสืบสวนสอบสวนในการคลี่คลายคดีอยู่
แต่เรื่องของความเชื่อต่างเนี่ยมันมีปะปนเข้ามา
หนึ่งในนั้นก็คือนี่ฮะพระเดือนชัยนะครับพระเดือนชัยวัยห้าสิบกว่านะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าวาดของที่พักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่าง ในพื้นที่มุกดาหารเนี่ยแหละ
เคยไปที่ภูเหล็กไฟบอกว่าจะไปดูว่าใครทำร้ายน้องชมพู่
ไปหาพยานหาหลักฐานต่างช่วยให้
ที่สุดแล้วไปมาก็กลายเป็นเรื่องของตัวเลข

นานาเมื่อวานนี้อย่างที่ท่านทราบนะฮะ มีคำสั่งจากทาง อ่า
สงฆ์ของจังหวัดมุกดาหารคณะสงฆ์นะฮะให้พระเดือนชัยต้องออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
ใช่ค่ะบอกว่าสาเหตุก็คือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ผิดตามหลักของธรรมวินัยเพราะว่ามีการออกสื่อให้สัมภาษณ์
ลักษณะของการให้ตัวเลขด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ฮะ
พระเดือนชัยวันนี้ตกลงออกไปไหนนะ
ข้าวของต่างอะไรยังไงเดี๋ยวท่านได้ติดตามต่อแน่
นะฮะอ่าแล้ววันนี้ครับแม้พระเดือนชัยจะออกไปจากพื้นที่มุกดาหาร
แต่นี่ครับที่ท่านเห็นอีกหนึ่งจอภาพเนี่ยนะฮะ
พระรูปนี้พระมานะชัยเป็นพระในพื้นที่มุกดาหารเหมือนกัน
มาที่ภูเหล็กไฟบอกว่าจะมาช่วยคลี่คลายคดีของน้องชมพู่
มาช่วยน้องชมพู่ด้วยอืมโอ้โหมันยังไงกันเนี่ย
เรื่องราวทางความเชื่อก็มีมาเป็นระยะระยะค่ะ
บใดที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้อะนะคะ พร้อมพร้อมกับเรื่องของกิจของสงฆ์
ใช่ไหมฮะส่วนเรื่องทางคดีนะครับ
วันนี้ตำรวจนะครับก็หาพยานหลักฐานต่อนะครับ
วันนี้ไปเก็บดีเอ็นเอบุคคลในครอบครัวของน้องชมพู่เพิ่มเติม
ใช่ค่ะมีตำรวจไปถ่ายภาพห้องน้ำที่บ้านของลุงพล
ลุงเขยของน้องชมพู่ด้วย อืมนี่นะฮะสามสิบแปดวันแล้ว
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ข้อมูลสำคัญมาว่า
บนศพของน้องชมพู่เนี่ยมีขนสุนัขติดอยู่ ใช่ค่ะ
เป็นขนเจ้าซูโม่ ก็เลยไปไล่ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของกระสอบ
หรือว่าถุงปุ๋ยที่คาดว่าคนร้ายจะใส่น้องชมพู่แล้วก็แบกขึ้นไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟ
อืมบ้านลุงพลก็เอากระสอบไปหลายใบ ใช่ค่ะบ้านลุงพลก็มีสุนัข
ก็เอาขนสุนัขของบ้านลุงพลไปตรวจสอบด้วย ค่ะ ใช่ส่วนนี้คือเจ้าซูโม่
วันนี้เราก็ไปหามันอีกนี่ฮะไปเจอมันอีกเจ้าซูโม่ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะท่านผู้ชมครับระหว่างนี้ก็คุยกันไปด้วยก็ได้
ท่านคิดว่าเออคดีของน้องชมพู่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย
เอาเรื่องพระเดือนชัยก่อนนะครับพระเดือนชัยพระสงฆ์รูปนี้นะครับ
เป็นพระที่อยู่ที่ที่พักสงฆ์นะฮะหรือว่าที่พำนักสงฆ์
ที่พักสงถ้ำจานครูภูหินต่างที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
เมื่อวานนี้มีคำสั่งคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร
สั่งให้พระเดือนชัยหรือพระอาจารย์เดือนชัยหรือหลวงปู่เดือนชัย
ต้องออกไปจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเนื่องจากการปฏิบัติตัวเนี่ย
ไม่ใช่กิจของสงฆ์หลายสิ่งหลายอย่าง
ทีแรกเมื่อวานนี้ทีมข่าวรัฐทีวีคุณกิติศักดิ์ ตอนเย็นๆค่ำๆได้ข่าวมาเนี่ยเห็น
คำสั่งของคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารฉบับนี้ โทรศัพท์ไปหาพระเดือนชัยเลย
อืมเมื่อวานนี้ท่านก็ได้ฟังใช่ไหมฮะ
พอโทรไปเนี่ยพระเดือนชัยไม่ได้รับแต่ลูกศิษย์รับ
ใช่ค่ะลูกศิษย์บอกว่ามันกระทันหันเกินไปยังไม่ออกจากพื้นที่หรอก
ไม่ได้บอกนี่ว่าจะต้องออกเดี๋ยวนี้วันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ระบุวัน
ใช่แล้วกำลังพูดคุยกำลังเจรจากันอยู่ ค่ะ
อ่าว่าเออทำไมล่ะมันเกิดอะไรยังไง อืม
ทำผิดแบบไหนอะไรยังไงแต่วันนี้ตอนเช้าครับ
คุณกิติศักดิ์ไปที่ที่พักส่งถ้ำจานครูภูหินต่าง
คือชาวบ้านก็เรียกวัดนี่แหละแต่ในคำสั่งของคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร
ท่านใช้คำว่าที่พักสงฆ์นะ
คุณกิติศักดิ์ไปถึงแต่เช้าอ้าว หลวงพ่อเก็บข้าวของแล้ว
พระเดือนชัยเนี่ยนะฮะไปถึงพบว่ามีรถกระบะสามสี่คันจอดอยู่นะ
แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ของพระเดือนชัยเนี่ยเต็มหลังรถไปหมด
ส่วนตรงนี้คือจุดที่เป็นสาราด้านในนะครับพระเดือนชัยก็นั่งเทศนาธรรมให้กับลูกศิษย์ลูกหา
มาให้กำลังใจกันเยอะแยะไปหมดเหมือนกันหลังจากทราบข่าว
อันนี้ของฮะติบอกว่าขนาดติไปแต่เช้านะ ค่ะ
เกือบไม่ทันเนี่ยเห็นไหมข้าวของเครื่องใช้เนี่ย
เอาขึ้นเต็มหลังรถกระบะไปหมด นี่ฮะรถนี่สามสี่คันนะครับ
นี่เห็นไหม มีอะไรนี่เก็บไปหมดนะครับตรงนี้นะครับ
ส่วนคนที่ทราบข่าวลูกศิษย์ของพระเดือนชัยก็มากันเยอะแยะไปหมดนะครับ
เต็มสาราเลยบอกว่ามาให้กำลังใจอ่า
พอพระเดือนชัยเทศให้ลูกศิษย์ฟังเสร็จนะก็ได้หันหลังให้กับลูกศิษย์
แล้วยกขันห้า กล่าวขอขมาครูบาอาจารย์
แล้วก็เอาหน้าไปแนบชิดกับป้ายวายนิวที่เป็นรูปของปู่ฟั่น
อ่าปู่ฟั่นที่จะมีรูปปั้นตั้งอยู่ข้างหลังพระเดือนชัยตลอดเวลานั่งบนสาราฮะ
แล้วก็นี่เป็นรูปหลวงปู่ฟั่นนะที่เป็นครูบาอาจารย์ของพระเดือนชัยเขานะครับ
เหมือนกับเป็นการล่ำราหรือยังไงเนี่ยฮะหลังจากนั้นก็กลับมานั่งกับนั่งพูดคุยกับลูกศิษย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

ขอยอมรับในคำสั่งเพราะตัวของพระเดือนชัยเนี่ยบอกว่าตัวตัวท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้
อยู่ได้ทุกที่ทุกสถานที่คือวัดทั้งหมด
หากใจเราคิดดีและไม่คิดโกรธแค้นพระที่ออกคำสั่ง
อนาคตก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงอยู่อาจจะยังไงต่อนะ
ครองสมณเพศสงฆ์ จะศึกหรือว่าจะอยู่หรือว่าจะอะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะอยู่แบบไหนศิลธรรมเนี่ยจะอยู่ติดตัวตลอดไป
หมดบ้านไปหลังหนึ่ง เนี่ยจะสร้างศาลาหลังนี้นะ
เขายึดของฉันไปแล้วนั่นน่ะแต่ไม่มีเงินไปไถ่เขาต้อง
เจ็ดพรรษาที่ผ่านไป มีพระผู้ใหญ่มาดูแลฉันไหม
แม้แต่บิณฑบาตในบ้านนี้ บางคนก็ตักบาตรบ้างไม่ตักบาตรบ้าง
แล้วพระเถระรุเถระผู้ใหญ่แถวนี้ มีใครมาดูแลฉันไหม
พ่อฉันเป็นแบบนี้ฉันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาท่านสอนลูกศิษย์ลูกหามา

ฉันไม่ได้ฉันบอกแล้วบอกใส่ไมค์บอกทุกคนเลย
ฉันไม่ได้อยากไปอวดเด่นอวดดังอะไร
แม้แต่ชาวบ้านนี้ ไม่เคยรู้จักกันเลย
ชื่อเขาฉันก็ไม่รู้ ครอบครัวเขาอยู่ยังไงฉันไม่รู้
ฉันก็เดินไปตามภาษาฉันพระต้องออกบิณฑบาตเลี้ยงชีพ
พอเข้ามาถึงอาตมาเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จอาตมาก็มานั่งก็มาคุย
เขาก็เอาหนังสือนั้นมายื่นให้ไม่รู้อ่านว่ายังไง
แล้วเขาก็เอาหนังสือใบหนึ่งมา จะให้ให้ข้าพเจ้ากับผมอาตมานี่เซ็น
หนังสือในข้อความยังไม่ได้กี่อ่านเลยจะเซ็นได้ยังไง
ก็เลยพวกนั้นจะบอกให้คนนั้นเซ็นก็ได้คนนี้เซ็นก็ได้
ผู้ใหญ่บ้านก็นั่งอยู่ตรงนั้น เซ็นได้ยังไงหนังสือตัวนี้ไม่รู้ว่ายังไงยังไง
ความหมายยังไม่รู้เลยผู้ใหญ่บ้านเซ็นเอาอะไรกัน อาตมาไม่เซ็น
เพราะอาตมาจับแล้วมันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เหมือนกูโดนไล่แล้ว
อ่า มันเขาประชุมกันอะไรมาแบบแบบยังไงเราคือมันโอ้ภาษาน้อยๆมันเก่งเกินน่ะ
เนี่ยที่สัมภาษณ์เมื่อวานที่ให้พวกเธอไปสัมภาษณ์เจ้าคณะอำเภอ
ฉันก็ฟังข้อความ อ่า พระแท้ๆแก่ขนาดนั้นแล้ว
ยังพูดออกมาแบบคำคำหนึ่งอยู่นะ เอาคืนระวังนะเอาคืนนะ
คิดเฉยๆนั่นพวกเธอไปพูดกันฉันนั่งฟังอยู่ตรงนี้นะ
บ้า ฟ้าที่เป็นพยานคอขาดเลยไป

ที่องค์สามร้อยมาขายปู่หนูองค์ละหมื่นอย่างเงี้ย
พระขายพระ แล้วคนฉันขายฉันกินจะเป็นอะไรเพราะเหรียญของฉัน
ฉันมีความสามารถเหรออิจฉาเหรอ อืม
นี่ฮะบางช่วงที่ให้สัมภาษณ์ไปนี่ก็ตาแดงเสียงสั่นเคลือเลย

คือพระเดือนชัยเนี่ยพอพูดคุยเปิดใจกับ นักข่าวเสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ได้ไปสวดมนต์นะ ในการที่จะล่ำราลูกศิษย์นะลูกศิษย์ก็มานั่งฟังนะครับ
ให้กำลังใจกัน บางคนก็ท่องตามนะก็ท่องเหมือนกับที่ท่านได้ยินบ่อยนะฮะ
นโมอะไรพุทโธเร็วอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เป็นจังหวะความเร็วสูงไปอะนะ
บางคนก็มีอาการแปลกออกมาด้วยนะครับนะส่วนตัวพระเดือนชัยเองก็ มีอาการแปลกเหมือนกัน
ห่มร้องไห้นะครับ สวดมนต์ไปหลั่งน้ำตาไปนะครับ
โยติเด้อผู้บุญคุณปราศจากบ่มีเหตุออกมา
ไม่เป็นแห่งหน้าสารวัง
เอ

บอกว่าขอสวดมนต์ให้กับลูกศิษย์ก่อน

เนี่ยฮะก็จะมีสิ่งของต่างมือไม้ลักษณะการท่องมนต์

น้ำหูน้ำตาไหลร้องไห้นะคะ
ใช่นะทั้งลูกศิษย์ทั้งพระนะ
มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับที่คุณกิติศักดิ์บอกว่า
ดูเธอมีท่าทางแปลกมากกว่าคนอื่น

จะเห็นไหมภาษากายนี่ดูแปลกไปเลย
ยกแขนสองข้างขึ้นร้องห่มร้องไห้หลับตา

คือเสียงเหมือนกับเสียงแบบเด็กน้อย
นอกจากพูดด้วยยังพูดแบบเป็นตัวเลขออกมาอีก
ค่ะเป็นภาษาแปลกอะค่ะ
พูดหกหนึ่งสี่แล้วก็พูดอะไรแปลกเยอะแยะไปหมด

สรุปใจความประมาณว่าอยากไปกับพ่อ
ไม่อยากให้พระอาจารย์เดือนชัยออกไปจากพื้นที่
พระอาจารย์เป็นคนดีอะไรอย่างนี้นะฮะ

มีภาษาแปลกออกมาคือฟังไม่ออกอะ นะ
คือเป็นอยู่พักใหญ่ คุณกิติศักดิ์ก็ไปถาม ค่ะ

คือเธอเหมือนกับยังเป็นอาการเดิมอยู่นะเนี่ย

ใช่ตีก็ไปถามเอ๊ะเป็นอะไรยังไง

ติก็ถามว่าเอาแล้วหนูเป็นใครอะ
เธอบอกว่าเธอเป็นพระพิคเนธในภาคเด็กน้อย
พอรู้ข่าวแล้วสงสารพระอาจารย์เดือนชัย

ที่เห็นว่ามีการกลั่นแกล้งจากพวกมนุษย์
แกล้งพระอาจารย์เดือนชัยเห็นแล้วสงสาร

ติก็ถามว่าเอาแล้วหนูอยากจะฝากอะไร
ถึงมนุษย์ที่กลั่นแกล้งพระอาจารย์เดือนชัยไหม

หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่จูปาปูตีกูปาปาจูค่ะ จะไปกับพ่อหนูจะไปกับพ่อหนูจะไปกับพ่อหนูจะไปกับพ่อ หนูจะไปกับพ่อหนูพ่อหนูสร้างความดี
ทำไมเป็นอย่างนี้การทำดีต้องได้ดีฉันไหนฉันนั้น
เห็นตูกาปาคนดีคนดีคนดี
เจริญธรรมเจริญภาวนา
อุเบกขาพรหมวิหารสี่ท่านมีครบ
แต่ทำไมต้องเป็นเช่นนี้
อันสุขีตาสุมาปูตาชูตีโดนลอปาปาจูกินตี
จับปูกูตาจุติกิโตกามาอันจุนีนีกูมาปะโตกูมา
มาดูตีดีกูมาปาตูกูอายุลากาตูยิลินดูกูมา
ปาจิโนโกมาตันจูตุโกมามามามา

อ๋อ ตัวเล็กคือพระพิฆเนศ เอาพระพิฆเนศภาคเด็ก เห็นว่า
จะตามพ่อพ่อพ่อไหนลูก

หนูทำไมหนูคิดว่าพ่อเขาจะทิ้งหนูอะลูก
หนูน้อยใจพวกมนุษย์ รั้นฉุดปัญญา

ศีลธรรมนำหน้าไม่รู้จักเหรอ
แสงสุริยาส่งแสงไปไกลแค่ไหนเข้าใจไหม
แล้วหนูมีอะไรอยากจะบอกพวกมนุษย์ไหมจ๊ะ
ไก่จูตากามามามามามามามา
สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเห็นนั้น
มันตุติกาปูปาชินตุกีติกูปาปาจุนตุ
อันตูตูโกมาปาติติติติตูตาซา
นิ้วทั้งห้ามันไม่เท่ากันใช่ไหม

เทพพรหมเทวดาสรรเสริญ

ติบอกว่าผมถามไปคำเดียวว่าจะฝากอะไรบอกถึง
พวกมนุษย์ที่มาแกล้งพระอาจารย์เดือนชัยไหม

พอฟังออกบางคำบางประโยคนะ

แต่ตินี่มือไม้อะไรก็ไปกับเขาด้วยนะ

ก็เนี่ยอะไรของติก็ไม่รู้เนี่ย

ติอาจจะพัดให้ใจเย็น

ก็เอาเป็นว่าพอพอร่างทรงพระพิคเนธ
อะไรของเธอออกจากร่างไปแล้วเนี่ย
กลับคืนมาแล้วคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถาม

ถามผู้หญิงคนนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

เธอบอกว่าเธอมาจากกรสินนะฮะ

รู้ข่าวว่าพระอาจารย์เดือนชัยถูกไล่ให้พ้นจากจังหวัดมุกดาหาร
แล้วจะเก็บข้าวของไปวันนี้เลยรีบมานะครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นร่างทรงของพระพิคเนธในภาคเด็ก
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เดือนชัยวันนี้มาให้กำลังใจ
แล้วพออาจารย์เดือนชัยสวดมนต์ให้กับลูกศิษย์

เหมียว
ใจเย็นนะพี่เหมียวจำเป็น
จำได้แล้วโอเคพี่เหมียวมันไปดื่มน้ำก่อน

เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เหมียวเมื่อกี้รู้ตัวไหมครับ
เสียงเสียงดังมากเลยรู้ตัวไหม

พูดอะไรบ้างเมื่อกี้จำได้ไหม

ไม่รู้อธิษฐานอยู่พระพิคเนตปางเด็ก

แต่คือพระพิคเนธนี่ก็คือศรัทธากันใน
โบสถ์พระอาจารย์หรือทางเป็นที่ที่

ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ

ทีนี้ค่ะคือระหว่างที่ทีมข่าวของเราไปทำข่าว

มีลูกศิษย์คนนึงเดินปรีมาหาทีมข่าวของเราเลย
แล้วก็มาต่อว่าทีมข่าวนะคะ
มาต่อว่าบอกไม่พอใจ

นำเสนอข่าวของพระอาจารย์เดือนชัย

คนมากล่าวหาหาว่าท่านอวดอุตริบ้างอะไรบ้าง
ให้เลขให้หวยบ้างอะไรบ้าง
ศิษย์ลูกหาบอกสงสารพระอาจารย์มาก

ต้องออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
ทั้งที่ท่านสร้างวัดนี้เนี่ยแปดปีนะ
เพราะสื่อนี่แหละนำเสนอข่าวเรื่องของท่าน
เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทั้งๆที่ท่านไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เจ็ดวันเนี่ยคือเก็บของค่อยๆเก็บของค่อยอะไรได้ไม่ใช่ว่าให้ย้ายเหมือนอาจารย์ทานมาเขาบอกว่าให้ย้ายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรทำนองนี้แต่ว่าไม่ต้องถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกเราก็ไปขอแล้วเพราะว่าของมันเยอะแยะมันกระทันหันแบบนี้นะหลวงปู่ก็มีเพิ่งมีคนรู้จักได้แค่เดือนเดียวเอง
เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาแบบนี้ทีนี้หลวงปู่ก็ต้องย้ายที่อยู่แกก็อยู่มาประมาณท่านอยู่มาประมาณแปดปี

ตอนตอนที่มาอยู่ใหม่ก็จะได้มาถึงทุกวันนี้นะ
น้อยใจเห็นไหมพวกน้องที่ถามสัมภาษณ์แกนะ
ก็น้ำตาคออะไรทำนองนี้นะ
มีลูกศิษย์อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าเขาทำธุรกิจอยู่กรุงเทพ
มาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เดือนชัยได้ไม่กี่วัน

ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์รักษาศีลรักษาธรรม
ไม่ได้มีความอิจฉาริสยาอะไร
การแสดงออกของท่านถือเป็นอีกศาสตร์หนึ่ง

จนทำให้ท่านโดนคำสั่งให้ออกจากจังหวัดมุกดาหาร
พอรู้ข่าวว่าพระอาจารย์โดนไล่ออกจากพื้นที่

ก็เลยเดินทางมาเพื่อมาให้กำลังใจ
เชื่อว่าพระอาจารย์เดือนชัยถูกกลั่นแกล้ง
สำนักพุทธก็ได้ให้คำมาว่า
การที่ตรงนี้ที่ตรงนี้
ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นที่ของ ป่าไม้
เป็นที่สวนแล้วก็ให้ป่าไม้
แต่หลวงปู่ก็ไม่ทราบว่า
ไม่ทราบว่าจะดำเนินการทางด้านเอกสารอย่างใด
ก็เลยไม่ได้ขออนุญาตจากป่าไม้
เพื่อใช้ประโยชน์ในพื้นที่นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะตัว

เพิ่งรู้จักหลวงปู่ได้แค่สามวัน
นะคะเสร็จแล้ววันแรกที่ดิฉันมา
ดิฉันก็เจอสิ่งแปลก
เพราะว่าดิฉันต้องการที่จะให้หลวงปู่เนี่ยเจิม

เพราะว่าดิฉันศรัทธาในตัวหลวงปู่

ดิฉันก็มาเจอบุคคลคนหนึ่ง

ดิฉันก็ถามว่าหลวงปู่มนหลวงปู่เดือนชัยอยู่ไหมเนาะ

เสร็จก็บอกว่ามีพระหลายหลายองค์

ทำไมพี่ไม่ไปหาวัดตรงนู้นล่ะ

โทรโทรโทรมาจากพุทธโธ

ท่านไม่มีใครอยากทำไง

ถ้าทำอย่างนั้นเขาจะว่าเป็นพระผีบ้า

มันก็อยู่เหนือเหตุผลซึ่งมันอธิบายยาก
ฟันธงเลยนะคะอธิบายยากในส่วนนี้
ก็จะเหมือนกับที่ผู้หญิงคนนี้บอกเลยฮะ
คือที่ตรงนี้
พระเดือนชัยเข้ามาทำเป็นที่พักส่งเนี่ย
ไม่ใช่ที่ที่ได้รับอนุญาตมาอย่างถูกต้อง

มันก็เลยมีปัญหาตรงเรื่องของที่ด้วยนะครับ

แสดงอากับกริยาท่าทาง
หรือว่ากิจของสงฆ์ต่างของพระเดือนชัยเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น

พระอาจารย์เดือนชัยแจกเหรียญนะคะ ครับ
ที่เพิ่งไปปลุกเสกมาให้กับลูกศิษย์
คือราคาที่จะเช่าเหรียญเนี้ยค่ะอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท อ่า

พระอาจารย์เดือนชัยถือย่ามไม้เท้าและของใช้บางส่วน

หมายเลขทะเบียนขอไข่งองูหนึ่งห้าหนึ่งหกขอนแก่น

ติบอกว่าขออนุญาตให้ข้อมูลอย่างละเอียดแบบนี้

แล้วก็ขึ้นรถเดินทางไปที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ปลายทางของเราวันนี้คือที่ไหนครับผม เอ่อ

อยากให้กล่าวถึงลูกศิษย์หน่อยครับว่า

คือเราก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว
สบายๆก็ฝากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมเป็นอย่างนี้

À, dạ, chưa. อันนี้
อยู่นี่ไปไหนล่ะ นี่

ไม่ไม่ไม่ บอบอบอ ไปไปไปไป นมัสการครับหลวงปู่
ทางปลอดภัยครับ ทะเบียนรถคันนี้เลขอะไรครับ นั่งนี้ ทะเบียนรถ

โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามว่าว่าปู่นั่งรถทะเบียนอะไร
เจ็ดหกสี่ ครับ ครับ อ๋อใช่ป่าวะ ไม่ใช่
คนละคันบ่ อ๋ออ๋อ หก ครับ ครับ
นมัสการครับหลวงปู่เดินทางปลอดภัยครับ

รอบแล้วก็อ้าปากขาวจริงอย่างที่ติบอกนะคะ
ส่วนเรื่องของเลขทะเบียนรถนักข่าวถามเองนะคะ
พระเดือนชัยไม่ได้อยู่ดีพูดออกมา
คือเราจะให้ทีมข่าวของเราที่อีกจังหวัดหนึ่ง
เขารอดูเหตุการณ์ต่างไง ค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวไปถึงแล้ววัดไปถึงวัดตรงนั้น
แล้วจะไม่รู้ว่ามารถคันไหนใช่
เราก็เลยแค่จะสังเกตการณ์ไว้แค่นั้นเอง
ครับ ชาวบ้านที่มาจากอุบลราชธานีค่ะ
เอาโฉนดที่ดินมาให้พระเดือนชัยทำพิธี
อยากจะขายที่ดินให้ได้อะค่ะครับ
พระเดือนชัยก็เขียนอะไรบางอย่างให้นะคะ

เธอก็บอกว่ายังไม่ได้ดูเลยว่าพระเขียนอะไรให้นะคะ
ก็รีบเอามาขึ้นรถกลับอุบล
ทีมข่าวก็เลยบอกว่าเปิดดูสักหน่อยสิ
จะได้รู้ว่าพระอาจารย์เดือนชัยเขียนอะไรให้
เธอก็เปิดดูแล้วก็ร้องอุทานออกมาอย่างประหลาดใจ
เพราะเป็นเลขที่ใจเธอคิดอยู่เหมือนกัน

ตี ทำไมเลขมันตรงกับที่แม่คิดไว้แน่เลย เลขอะไรครับแม่ เออ แม่ไม่ใช่คนเล่นหวยนะ แต่ว่าเพื่อนก็ให้มาเนาะถ้าเราตรงนี้ใบเดียวเราก็ไม่ต้องขาย ครับ
ที่ ครับ เลขอะไร เลขอะไรครับแม่ สามตัว ตีเงียบเลยนะ สี่ห้าเจ็ด ครับ ติเนี่ยนะ เขาก็
บอกแล้วว่าติเงียบไว้นะ นี่ติเงียบแล้วเหรอคะคุณภาคภูมิคะ

เรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

การที่จะบอกใบ้ให้ตัวเลขอะไรต่างนานา

แต่ในมุมของพระเดือนชัย
พระเดือนชัยเองก็พูดอยู่ตลอดว่า
อัตมาก็ไม่เคยให้หวยให้ตัวเลขนะ
คนไปได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปคิดกันเอง อ่าแต่ในมุมของทางคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารเนี่ย ค่ะ
ท่านก็มองว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้นมันก็หลายเรื่อง
ขึ้นไปในพื้นที่ภูเหล็กไฟไปทำพิธีต่างอากับกิริยาต่าง
ตอนจะอยู่ในจังหวัดมุกดาหารหรือไปที่นครนายกล่าสุดไปปลุกเสกพระรุ่นที่หนึ่งของพระเดือนชัย
หลายสิ่งหลายอย่างมันลักษณะเหมือนกับอวดอุตริแล้วก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะไปถามเพิ่มเติมนะครับ
จากทางคณะสงฆ์ที่มุกดาหารนะครับเราไปที่วัดสุทธิธรรมรังสยานุสรณ์
หรือว่าวัดต่อเขตที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับเพราะว่าท่านเจ้าคณะจังหวัด
ท่านอยู่ที่นั่นนะฮะแต่ก็ไม่เจอนะฮะท่านติดกิจนิมนต์นะฮะ
ท่านไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับก็พยายามไปถามทางฝั่งของเจ้าคณะอำเภอด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วได้คุยกับพระเลขานะครับ พระเลขาของทางเจ้าคณะอำเภอที่มุกดาหารนะครับ
ซึ่งได้รับมอบหมายจากทางเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารให้เป็นประธานประชุมเกี่ยวกับเรื่องของพระเดือนชัย
ที่มีมติเป็นคำสั่งออกมาเมื่อวานนี้ให้ต้องออกไปจากจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เรื่องนี้นะครับพระเลขาท่านได้ชี้แจงเกี่ยวกับหนังสือที่ออกมานะครับ
ที่พระเดือนชัยต้องออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหารไม่ให้จำวัดอยู่ในวัดในพื้นที่
รวมทั้งที่ที่พักสงฆ์จานครูภูหินต่างที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะครับ
ก็เนื่องจากพระเดือนชัยเนี่ยก็เป็นไปตามคำสั่งที่ออกมา
ก็คือปฏิบัติตัวไม่เหมาะกับเรื่องของสมณเพศสงฆ์ นะเกี่ยวกับเรื่องของการอวดอุตริต่างนะครับ
โดยขอให้พระเดือนชัยกลับไปที่วัดที่อุปสมบทหรือสังกัดเดิมนะฮะ
คือสังกัดเดิมเนี่ย ทราบว่าเคยอุปสมบทที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
แต่ตอนนี้ตามข้อมูลคือพระเดือนชัยจะไปที่บ้านเกิดที่อุดรธานีนะครับ
แล้วที่พักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่างที่ต้องปิดลงเนี่ย
ให้คืนพื้นที่ให้กับกรมป่าไม้เจ้าของพื้นที่เขา
เนื่องจากตอนไปทำที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์ตรงนี้ ไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ นี่นะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาคำสั่งของคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร
ท่านไม่ได้มีเหตุผลแต่เรื่องของเรื่องไปทำกิริยาต่าง
ไปในพื้นที่ต่างไปเคลื่อนไหวต่างที่ไม่เหมาะกับกิจของสงฆ์เท่านั้น
แต่เป็นเรื่องของที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นที่พักสงฆ์ตรงนี้ไม่ได้มาอย่างถูกต้อง
แล้วเป็นที่ของกรมป่าไม้เขาซึ่งพระเดือนชัยไม่ได้ขออนุญาตในการมาสร้างที่พักสงฆ
เพราะฉะนั้นต้องคืนพื้นที่ให้กับกรมป่าไม้
แล้วท่านบวชที่วัดไหนอุปสมบทที่วัดไหนท่านก็กลับไปยังสังกัดเดิมของท่าน
อันนี้ก็ชัดเจนเรื่องของคำสั่งนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อย
มีเพจดังนะคะออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระเดือนชัย
แต่เป็นอดีตของพระเดือนชัย
ธรรมนองที่ว่าพระเดือนชัยเนี่ยบวชเป็นพระแค่ไม่กี่พันศา
โหนคดีน้องชมพู่ ให้หวย ให้เลขเขียนยุ่งให้คนไปตีความ
จริงแล้วอาชีพเดิมเป็นแค่พ่อปู่ใบ้หวย
พอมาบวชเป็นพระก็มาอวดอุตริแบบนี้
ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียหรือไม่
ทางเพจเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการนำภาพในอดีตของพระเดือนชัยมาโพสต์เอาไว้ค่ะ

ในอดีตพระเดือนชัยผมยาวนะคะ
ใส่เสื้อคลุมสีเม็ดมะขามคล้ายเครื่องแต่งกายของพระสงฆ์
สังเกตในมือนะคะถือไม้เท้างูเห่าแผ่แม่เบี้ย

ถ่ายรูปอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา
มีเครื่องรางของขลังเต็มห้อง
ก็ต่างกันรูปอดีตกับรูปปัจจุบันแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีการโพสต์เรื่องของเครื่องรางที่ปลุกเสกโดยพระเดือนชัยในอดีตนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้บวชเป็นพระ
แต่มีการเหมือนกับให้เช่าเครื่องรางของขลัง

ราคาเริ่มต้นเจ็ดร้อยบาทลักษณะแบบนี้
เครื่องรางที่ขายหรือว่าให้เช่าเนี่ยนะ
ก็จะเป็นขุนแผนพรายกุมารกัวเพาะพรายช้างโขลง
มีตะกรุดมีเครื่องรางพิมพ์หน้านกฮูก
นี่ค่ะ อันนี้คือหลักๆนะคะ ที่มีการโพสต์เอาไว้
ที่เป็นเครื่องรางของขลังของพระเดือนชัยในอดีตครับ
สำหรับเครื่องรางเขาใช้คำว่าตัวท็อป

ขุนแผนพรายกุมารกัวเพาะพรายช้างโขลง
พคุณก็คือเมตตามหานิยมหนุ่มรักสาวหลงค่ะ

คำว่ากัวเพาะมาจากภาษาสวยหรือว่าชาวกุยชนเผ่า

แปลว่าน้ำมันช้างตกมัน
เป็นส่วนผสมน้ำมันช้างตกมัน
มาผสมกับเรื่องของขุนแผน
ก็หมายความว่าความเจ้าชู้ที่ตกมัน มีเพศตรงข้ามมาร่วมรักโดยตลอด
อันนี้คือความหมายที่มีการนำเสนอขายเครื่องรางของขลังของพระเดือนชัยในอดีต
อ่าที่มีเพจดังเพจหนึ่งที่เขาออกมาเปิดเผยตรงนี้นะ ใช่ค่ะ
จริงไม่จริงอย่างไรก็ต้องรอฟังทางพระเดือนชัยเขาด้วยนะครับแต่พระเดือนชัยเนี่ยบอกว่าจะไปที่อุดรธานีนะ
อ่าจะกลับไปที่อุดรธานีเราก็ไปตรวจสอบเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ทำให้รู้มาว่าที่อุดรธานีพระเดือนชัยเขามีสำนักส่งของเขาอยู่ด้วยนะอืม
ไม่ได้มีที่มุกดาหารเท่านั้นค่ะที่วัดถ้ำจานครูภูหินต่างเนี่ย
ไม่ใช่แค่ตรงนั้นที่เดียวนี่ฮะที่นี่คือบ้านเหล่าหลวงครับทุกผู้ชมครับ
บ้านเหล่าหลวงอยู่ที่ตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
มีสำนักสงฆ์ของพระเดือนชัยอยู่นะฮะนี่ฮะสำนักสงฆ์แห่งนี้
พื้นที่เนี่ยจะเป็นสวนยางพาราอยู่ท้ายหมู่บ้านของบ้านเหล่าหลวง
เนื้อที่ประมาณสิบไร่ นี่นะครับแล้วก็มีการถมดินไว้นะฮะ อืม
ถมดินไว้เนื้อที่ประมาณสามไร่ลักษณะก็คือถมดินไว้ก่อสร้างกุฏิชั้นเดียว
อ่าเป็นทรงโมเดิร์นแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
ข้างกำแพงกุฏิมีการลงยันอัคระเอาไว้ด้วยนะครับ
อ่าแต่ว่า อัคระที่ลงเอาไว้เนี่ยมันเป็นแบบรูปหัวใจติดปีกอะ อ่า อืม
คาดว่าอาจจะเป็นยันที่พระเดือนชัยเขียนเอาไว้ก็ได้ อ่า
เดี๋ยวถ้ากลับไปถึงแล้วได้เจอก็คงจะได้รู้ว่าฮะว่าตกลงแล้วเออเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อ่า
แล้วก็ห่างจากกุฏิไปด้านหลังสักสี่สิบเมตรมีการก่อสร้างห้องน้ำเอาไว้นะครับ
หนึ่งหลังนะ แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ที่ด้านหลังด้วยนะครับ
ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้นะคาดว่าพระเดือนชัยจะมาที่นี่นี่แหละ
เพราะว่าเป็นสำนักสงฆ์ของเขานะครับ
เราไปเจอชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ย
แม่ของพระเดือนชัยเนี่ยเขาสร้างแล้วก็มอบให้พระเดือนชัยนะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าความจริงแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำบุญอะไรกับพระเดือนชัยนะครับ
เพราะว่าตอนที่พระเดือนชัยบวชแล้วอยู่ที่นี่เนี่ย ก็จะอยู่แต่ที่สำนักสงฆ์ของตัวเอง
ไม่ได้ออกมาเดินบินทบาทรับบาทจากชาวบ้าน แล้วชาวบ้านก็ไม่ได้มาถวาย
พัฒนาหารเช้าพัฒนาหารเพลให้กับพระเดือนชัยที่นี่ อืม
มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับเรานะครับอันนี้ข้อมูลจากทางชาวบ้านที่เราได้เจอนะ
ค่ะอ่าพระเดือนชัยเขาจะจริงไม่จริงอย่างไรต้องรอฟังเขาอีกทีหนึ่ง
แต่ชาวบ้านที่บอกกับเราบอกว่าพระเดือนชัยเนี่ยเขาเป็นคนที่นี่
คนบ้านเหล่าหลวงตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
มีแม่ แล้วก็มีน้องชายส่วนพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปนานแล้ว
ที่ผ่านมาพระเดือนชัยไม่ค่อยอยู่บ้านแต่ไปไปมามานะ
ซึ่งเป็นที่ของพ่อกับแม่ที่มอบให้พระเดือนชัย
ถ้ามีที่ที่คนมอบให้อย่างนี้ไม่มีปัญหา
แต่ว่าตรงที่ถ้ำจานครูภูหินต่างเนี่ย

มักเห็นคนต่างถิ่นแวะเวียนมาที่สำนักสงฆ์ของพระเดือนชัยเนี่ยบ่อย

กราบมาไหว้มาเยี่ยมมาขอโชคขอลาบอะไรก็ว่ากันไป
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าพระเดือนชัย
เขาเคยใบ้หวยให้กับชาวบ้านในพื้นที่
แต่ไม่เคยมีใครที่นี่ถูกรางวัลนะฮะ เป็นที่มรดกแม่
เราได้เจอกับเพื่อนสนิทของพระเดือนชัยด้วยนะครับ
เขาชื่อว่านายบุญธอมนะฮะบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทพระเดือนชัย
ตั้งแต่สมัยพระเดือนชัยยังไม่ได้บวชนะครับ
โดยบอกว่าตัวเขากับพระเดือนชัยเคยเรียนชั้นปฐมด้วยกัน
ชื่อเดิมของพระเดือนชัยเนี่ย
ชื่อนายหนูเดือนอืมอ่านี่ฮะ
แล้วก็นามสกุลสร้างสุระ
หลังจากมาบวชเป็นพระนะ สมัยที่ เป็นคนเนี่ย
เป็นคารวาสเนี่ยนะชื่อนายหนูเดือน
ตอนที่ยังไม่ได้บวชเนี่ยชื่อนายหนูเดือนนะครับ
พอบวชเป็นพระแล้วเป็นพระเดือนชัยนะฮะ
พอบวชเป็นพระแล้วเนี่ย ก็บางทีก็จะเรียกตัวเองว่า

บางทีคนก็เอ๊ะทำไมท่านเรียกว่าตัวเองว่าหนูเดือนหนูเดือน
เพราะชื่อเดิมเนี่ยเขาชื่อนายหนูเดือน
ตอนที่ยังไม่ได้บวชนะฮะเพื่อนบอกว่า
ก็เป็นคนปกตินี่แหละสนุกสนานแต่ไม่ใช่คนอันทภาณนะ
สนุกสนานอาจจะกินเหล้าอะไรบ้าง
พอบวชมาแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ
แต่ก็จะบวชบวชศึกอยู่หลายครั้ง

แล้วก็บอกว่าพระเดือนชัยเคยบอกว่า
ถ้าศึกออกมา แล้วไม่มีเงินเนี่ย
แต่หากบวชเป็นพระเนี่ยจะมีเงิน
อันนี้เขาอ้างนะเราก็ไม่รู้พูดจริงไม่จริงนะ

ส่วนเรื่องใบ้หวยเคยไปหาหวยกับพระเดือนชัยเหมือนกัน
แต่ไม่เคยถูกสักครั้งนะฮะเพื่อนบอกนะครับ ส่วนพระเดือน
ชัยจะมาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้บ้างเนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ
กำลังสร้างอยู่แต่ชาวบ้านก็คงไม่ห้ามอะไร
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาที่มุกดาหารแล้วจะกลับมาอยู่ที่นี่
เพราะชาวบ้านถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
นายบุญธอมบอกว่าเคยถามพระเดือนชัยเหมือนกันว่า
ตอนที่มาอยู่ที่สำนักสงฆ์ที่เนี่ยที่บ้านเหล่าหลวงเนี่ย
ไม่เคยออกไปบินทบาทเลยแล้วท่านจะฉันอะไร
พระเดือนชัยบอกว่าการกินอยู่ท่านไม่ยาก
เวลาจะฉันอาหารอะไรท่านก็ไลน์ส่งข้อความไป
เดี๋ยวก็มีคนมาส่งให้ อันนี้เพื่อนเขาบอกนะ

ส่วนเรื่องอิทธิฤทธิปฏิหาร เพื่อนของพระเดือนชัยบอกว่าไม่เคยเจอนะครับ
ถ้าถามว่าพระเดือนชัยมีอิทธิฤทธิ์อะไร
ก็มีอย่างเช่นไปทำร้ายข้าวของพังข้าวของบ้านน้องชาย
อันนี้มีตอนยังไม่ได้บวชเข้าใจว่าตอนนั้นอาจจะเมา
มีกำนันตำบลวังทองนะครับกำนันในพื้นที่นะครับ
ชื่อว่านายประเสริฐโอดมั่นอายุหกสิบปีนะครับบอกว่าก็ติดตามข่าวพระเดือนชัยมานะ
เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันโตมาด้วยกันเหมือนกันนะครับ

ส่วนเรื่องพระเดือนชัยไปอวดอิทธิฤทธิปฏิหาร

เรื่องนี้กำนันประเสริฐก็มองว่าก็ไม่เหมาะสมนั่นแหละนะ

เขาไม่ได้ค่อยยุ่งเกี่ยวอะไรกับพระเดือนชัยอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่กำนันประเสริฐให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
ทีนี้มาดูความคืบหน้าทางคดีน้องชมพู่นะคะ

ณตอนนี้ค่ะตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ยังไม่ได้ตัดตัวผู้ต้องสงสัยคนไหนออก
ผู้ต้องสงสัยยังคงไว้ทุกคนที่เราเคยนำเสนอไป
ก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งในนั้นผู้ต้องสงสัยก็คือลุงพล
เขยของน้องชมพู่นายชัยพลวิพานะคะ
คือลุงพลเนี่ยตำรวจไปค้นบ้านสองรอบ
รอบแรกเน้นไปที่เสื้อผ้าของลุงพลแล้วก็ค้นรถกระบะของลุงพล
รอบสองเมื่อวานนี้ตำรวจก็มุ่งเน้นไปที่กระสอบปุ๋ย
ล่าสุดวันนี้ลุงพลบอกว่ามีตำรวจมาที่บ้านอีกแล้ว
แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้มาตรวจค้นอะไรที่บ้าน
คราวนี้มาถ่ายรูปห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำที่อยู่นอกส่วนของตัวบ้านอยู่ทางหลังบ้านนะคะ
มาถ่ายรูปเสร็จลุงพลก็ถามว่ามาทำอะไร
เขาก็บอกว่าเจ้านายให้มาถ่ายถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปแค่นี้ค่ะ
ลุงพลก็เลยบอกว่าตอนนี้ทำใจในระดับหนึ่งแล้ว
ว่าหลายคนอาจจะมองว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์ต้นอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ลุงพลบอกว่าก็ทุกครั้งที่ตำรวจมาขอความร่วมมือ
มาขอตรวจค้นบ้านตรวจค้นรถมาหากระสอบปุ๋ยลุงพลให้ความร่วมมือตลอด
ทีมข่าวก็เลยถามลุงพลเกี่ยวกับเรื่องของถุงปุ๋ยหรือกระสอบปุ๋ย
ที่ตำรวจไปค้นบ้านเมื่อวานนะคะ
ลุงพลบอกว่าคือมันก็เป็นไปได้นะที่มีการตั้งข้อสังเกตกันว่า
คนร้ายอาจจะนำร่างน้องชมพู่ใส่ถุงปุ๋ยแล้วแบกขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
เพราะว่าร่างกายของน้องชมพู่ไม่มีดีเอ็นเอของคนอื่น
แต่ว่ามีขนสุนัขอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานว่าตอนนี้ไปไปมามา

ดังนั้นถ้าร่างกายของน้องชมพู่มีขนสุนัข
ถ้าคนร้ายนำร่างน้องชมพู่ใส่ถุงปุ๋ยมันก็อาจจะมีขนสุนัขหลงเหลืออยู่ในถุงปุ๋ยถุงใดถุงหนึ่งที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
ลุงพลบอกว่ามันก็เป็นไปได้ที่คนร้ายอาจจะก่อเหตุในลักษณะดังกล่าว
ถ้าเป็นถุงปุ๋ยเนี่ย ถ้าคนที่ ถ้าเขาจะบรรจุของขึ้นบนภูเขาเนี่ย
ก็ต้องสะพายข้างหลัง
ใส่ข้างหลังนะ มันก็ระแบกของ
แบกเหมือนแบกข้าวสาร เหมือนถุงเป้
ก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นครับ

อืม
ของก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่แบกน้องชมพู่ลงมาวันนั้นที่ห่อผ้าก็แบกใส่บาลงมา

ถุงขนาดนี้ใส่น้องชมพู่ได้ไหม อุ้ยได้

ถุงฟ้าเนี่ยนะ
ครับลุงฟ้าใส่นิกได้สองตัวหนึ่ง

ถ้ามันต่ำผมก็มีความเชื่ออยู่
พี่นักข่าวไปยังเหนื่อยกันเนอะ

อืมตำรวจบางคนยังขึ้นไม่ได้เลย
คือตอนนี้ค่ะทุกประเด็นยังคงอยู่นะคะว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟเองหรือเปล่า
คนก่อเหตุเป็นคนใกล้ชิดหรือไม่
ปมเหตุเป็นเรื่องของความขัดแย้งภายในครอบครัวหรือเป็นเรื่องของอนาจารย์
หรือเป็นเรื่องที่คนร้ายอยากจะได้บางส่วนของน้องชมพู่ไปทำพิธีทางศัยศาสตร์ทุกอย่าง
ที่บอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยดังนั้นคำถามที่ว่า
สาเหตุที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งภายในครอบครัวหรือเปล่า
ลุงพลบอกว่าโอ้โหความขัดแย้งในครอบครัวมันเรื่องเล็กมาก
มันเป็นความขัดแย้งตามภาษาคนในครอบครัวเดียวกัน
มันไม่ถึงขั้นที่ใครจะมาเอาชีวิตกันหรอก
เมื่อวานนี้ยายของน้องชมพู่ไปหาแม่น้องชมพู่ที่บ้าน
ไปถามว่าเป็นคนเรียกตำรวจให้มาจับลุงพลเหรอ
ลุงพลบอกว่าคือดีใจนะที่แม่ยายเป็นห่วง
แต่อีกมุมหนึ่งก็ยอมรับว่าน้อยใจที่ทำไมตัวเองถึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยขนาดนี้
เขาก็ไม่ออกมาออกมาหาเราต่างคนต่างอยู่นะ

เขาลูกสาวเขาไง
เขาดูพฤติกรรมลูกสาวเขาเขาไม่
จริงเขาก็ไม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์อะเนอะ

เขาไม่ค่อยเชื่อฟังคำพูดผมอยู่แล้ว
มันไม่มีแรงจูงใจที่ไปทำเรื่องแบบนี้
ตามความคิดผมคือมันเป็นไปไม่ได้

มันไม่มีเหตุไม่มีแรงจูงใจขนาดนั้นนะ

ต้องมามุ่งเอาชีวิตกันขนาดนี้นะ
นี่ค่ะลุงพลบอกว่าก็ดีใจที่แม่ยายเป็นห่วง
แต่น้อยใจที่แม่ของน้องชมพู่

ทั้งที่ลุงพลกลายเป็นว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ลุงพลบอกว่าทางคดีเนี่ยค่ะ

นักข่าวมาสัมภาษณ์ชินแล้วนะคะ

ส่วนป้าแตนภรรยาของลุงพล
ก็เริ่มเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นแล้ว
ส่วนที่ชาวบ้านวิจารณ์ว่าลุงพลควรพูดให้น้อยหน่อย
ลุงพลก็ตอบว่าเขาไม่ใช่เรา
ไม่มาอยู่จุดที่เราโดนกล่าวหา

นี่คือความรู้สึกของลุงพลนะคะครับ
ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องการแกะรอยหน่อยกันแล้วกันนะครับ

มันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้
มีคนในพื้นที่เขาตั้งข้อสังเกต
ว่าเอ๊ะตกลงแล้ววันนั้นที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ลุงพลบอกว่าไปรับไปส่งพระเนี่ย

อยู่แถวแถวสวนยางที่มันจะทะลุไปถึงจุดที่น้องชมพู่อยู่นะ
มันจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปหรือเปล่า
ลุงพลก็เคยออกมาตอบโต้ชี้แจงเรื่องนี้อยู่นะครับ
ส่วนคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยเขาก็ยืนยันของเขาอยู่

ตกลงลุงพลอยู่ไหนกันแน่

ลุงพลเขายืนยันชัดเจนมีหลักฐานมีพยานว่าไปรับไปส่งพระ
กว่าจะมาช่วยหาหลานก็นู่นอะ
บ่ายเย็นแล้วนะ
แต่มีคนบอกเอ้าช่วงเช้านี่เห็นอยู่แถวสวนยางนะ
ตำรวจเนี่ยเริ่มแกะรอยช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกตะบนกกตูม

หายไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลชัดเจนนะครับว่าช่วงเวลาที่น้องหายไปต้องเป็นช่วงประมาณเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ไปถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
หลังจากนั้นก็ไล่สืบสวนต่อว่าตอนนั้นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ช่วงเวลาตรงนี้ได้มาจากร่องรอยการใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของครอบครัวน้องชมพู่
เพราะว่าปกติแล้วเวลาคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ก็จะเปิดโน้ตบุ๊กให้น้องเนี่ยดูยูทูป
ให้พี่สาวคือน้องสดิ้งพี่สาววัยสิบสามปีเนี่ยคอยคลิกคลิปในยูทูปให้น้องดู
เมื่อไปเปรียบเทียบช่วงเวลาการใช้งานยูทูปในวันนั้นนะครับที่พ่อกับแม่ออกจากบ้านไปทำงานกันตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยนะ
พฤษภาคมวันนั้นนะครับน้องชมพู่เริ่มดูยูทูปคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องนี้
ใช้ยูทูปตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะฮะก็ค้นหาคลิปการ์ตูนไปรวมสิบคลิปด้วยกัน
คลิปแรกเนี่ยพี่สาวก็คือน้องสดิ้งเขาช่วยพิมพ์ให้
หลังจากนั้นเด็กก็คลิกไปเรื่อยตามคลิปที่มันเด้งขึ้นมา
ไปสิ้นสุดสุดท้ายเนี่ยคือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
คลิปสุดท้ายที่น้องชมพู่ดูเป็นการ์ตูนเพลงนะฮะการ์ตูนเพลงคริสต์มัส
ความยาวของคลิปนี้มันจะยาวหนึ่งชั่วโมงสิบสามนาที
แต่ว่าน้องชมพู่ดูไม่ถึงหรอกเพราะว่าเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนี่ย
ได้บอกกับพี่สาวคือน้องสดิ้งที่อยู่แถวบ้านอยู่ใกล้กันเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย
บอกว่าเออไม่ดูยูทูปแล้วเดี๋ยวหนูจะไปเล่นใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าตายนะ
แต่บ้านอยู่ติดกันนะฮะบอกจะไปขุดดินไปเล่นกับหมาตรงนั้นนะครับ
ดังนั้นเวลาที่น้องชมพู่ใช้งานยูทูปครั้งสุดท้ายก่อนจะบอกพี่ว่า
ไม่ดูแล้วนะจะไปเล่นละเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเหมือนกับพี่สาวก็รับทราบ
แต่ก็ไม่ได้มองต่ออย่างตลอดเวลาว่าน้องเนี่ยไปเล่นตรงใต้ต้นมะม่วงเนี่ย
จะไปเจออะไรยังไงบ้างเพราะพี่สาวเองก็ใช้งานเล่นโทรศัพท์มือถือ
แล้วถึงรู้ว่าเอ้าหันมาดูน้องสาวหายไป หาน้องไม่เจอ
น้องชมพู่หายไปจากบ้านตรงจุดใต้ต้นมะม่วงที่บ้านน้าตาย
นั่นแสดงว่ายี่สิบเก้านาทีตรงนี้นะครับเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
เป็นข้อสันนิษฐานว่าคนร้ายต้องมาพาน้องชมพู่ไป
โดยตอนนั้นไม่มีใครได้ทันสังเกต แม้แต่น้องสดิ้งพี่สาวที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ไม่ได้ทันสังเกต
ไม่ได้ยินเสียงด้วยไม่มีเสียงน้องร้องขอความช่วยเหลืออะไรยังไงด้วย

นะฮะยี่สิบเก้านาทีตรงนี้นะครับเราคิดจากเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
เจ้าหน้าที่กำลังสืบหาว่าช่วงเวลานี้ใครบ้างที่จะเข้ามาถึงตัวเด็กได้บ้าง ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอาจจะเพราะอาจจะเด็กรู้จักมักคุ้น ยอมเดินไปด้วยแต่โดยดี
หรือมาถึงตัวเด็กปิดปาก อุ้มไปเลยก็มีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
แต่ถ้าคนคนนั้นจะเป็นคนใกล้ชิดครอบครัวน้องชมพู่ถ้าเดินเข้ามาเนี่ยจุดสังเกตเลยก็คือสุนัขที่น้องมาเล่นด้วย
คือเจ้าตัวนี้ฮะเจ้าซูโม่เนี่ย เป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านน้าตายนะ ทำไมมันไม่เห่าเลยนะ
มันอาจจะรู้จักหรือเป็นมิตรอะไรยังไงเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเจ้าซูโม่เนี่ยปกติเนี่ยคนแปลกหน้าเนี่ยขี่จักรยานยนต์ขี่รถขับรถผ่านมาเนี่ยมันเห่าไล่ตามตลอด
แต่วันนั้นทำไมซูโม่ไม่เห่าเลยที่ซูโม่เล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงอยู่กับน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องช่วงเวลาตรงนี้นะครับยี่สิบเก้านาทีตรงนี้ใครจะอยู่ที่ไหนยังไงกันแน่
ลุงพลเนี่ยบอกว่าช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมตอนเก้านาฬิกายี่สิบนาที
ตอนนั้นตัวเองไปกับ ป้าแตนภรรยานะไปวัด ระยะของสวนยางพาราบนเขา
แล้วก็มีลุงเมฆกับป้าถ่อนเนี่ยก็ตามมาตอนหลัง
แต่ ชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับเรา เขาเรียกกันว่า พ่อแบมพ่อแบม
เพราะว่าเขามีลูกอยู่แล้วคนที่นั่นเขาก็เหมือนกับเขาเรียกชื่อลูกแทนตัวชื่อของตัวบุคคล
ก็เลยกลายเป็นว่าในข่าวก็เรียกชื่อว่าพ่อแบมพ่อแบมอะนะ
แบมเนี่ยนะชาวบ้านในระแวกบ้านน้องชมพู่บอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมตอนเจ็ดโมงเช้า
ตอนนั้นเขาไปหาเพื่อนบ้านไปกับภรรยาเจ็ดโมงสี่สิบเขากลับมาที่บ้าน
จากนั้นเขาได้ออกไปไล่จะไปฉีดยาค่าย่าไปถึงไร่ตอนแปดนาฬิกา
เพราะว่าตอนนั้นเขาจำได้เนื่องจากเขาได้ยินเสียงเพลงเคารพทงชาติจากวิทยุที่ภรรยาเนี่ยพกติดไปด้วย
เสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้านเก้านาฬิกาสิบนาทีสิบเอ็ดพฤษภาคมพ่อแบมบอกว่าเขาเห็นลุงพลอยู่ที่สวนยางพาราฝั่งตรงข้ามบ้าน
ตอนนั้นลุงพลกำลังกรีดยางอยู่ เขายังได้ทักทายกับลุงพลอยู่เลยเออว่าเออปีนี้มากรีดยางใกล้กันเลยนะ
จากนั้นเขาก็ไปอาบน้ำแล้วมานอนใต้ถุนบ้าน แล้วอีกประมาณยี่สิบนาที
พ่อน้องชมพู่ก็มาหาเขามาถามหาน้องชมพู่วันนั้นเขาก็จำลองเหตุการณ์กับเจ้าหน้าที่ให้ดูด้วยนะ
ให้เจ้าหน้าที่ดูเนี่ยเขาจำลองเหตุการณ์ไปแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น ชาวบ้านคนนี้ยืนยันกับเราว่า เขาจำได้
นาฬิกาสิบนาทีวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเขาจำได้แม่นยำเพราะนี่คือกิจวัตรที่เขาทำเป็นประจำวัน ว่าเขาเจอลุงพลนะ
แต่ ที่มีข่าวมาว่าลุงพลมาข่มขู่เขาให้ไปเปลี่ยนคำให้การกับตำรวจนะว่าไม่ได้เจอเขาช่วงเวลานี้เนี่ย ว่าเขาจำเวลาผิดเนี่ยเขายืนยันว่าไม่มีการมาข่มขู่อะไรทั้งสิ้น
แต่ช่วงเวลาตรงนี้เขายืนยันเดี๋ยวลองฟังนะฮะที่ ผู้ที่ให้ข้อมูลกับเรากับลุงพลเขาได้ชี้แจงกันเอาไว้นะครับ
ซึ่งวันนั้นที่เราเห็นลุงพลเดินกรีดยางเนี้ยมันมันก็หลังจากเราเรามาจำลองเหตุการณ์กับตำรวจแล้วมันได้เก้าโมงสิบนาที ครับ
เราเห็นเขาเดินไปถึงไหนครับ
อย่างนี้ครับ ตอนกี่โมงครับ ก็ห่างกันก็ประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละครับ
ผมเข้าไปถามแกหลังจากวันนี้ พอถอเขามาค้นบ้านผมผมเลยไปถามพ่อแบม
เขาได้มาถามเจ้าหรือบ่เรื่องเวลาเจ้าเห็นค่อยอยู่สวนยางน่ะ

ค่อยก็บอกไปเจ้าบอกไปกี่โมง

ผมอยู่สวนยางนะแม่ชมพู่ไหน
เจ้าเห็นคอยน่ะเจ็ดโมงกว่า

ก็เป็นข้อมูลจากทั้งสองคนนะครับ

ตกลงแล้วใครอยู่แบบไหนอะไรยังไงกันแน่

เหตุการณ์ไปแล้วด้วยสิบเอ็ดพฤษภาคม

ทีมข่าวของเราได้ทดลองการ
เดินแล้วก็จับเวลาจุดสุดท้าย

ที่บ้านน้าตายนะฮะที่เป็นพื้นที่ติดกับ

เพื่อจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าคนร้าย
มาในหมู่บ้านแล้วมาพาน้อง

จะอุ้มหรือว่าจะหลอกจะล่อพาน้อง

จนไปทิ้งน้องเอาไว้ที่ภูเหล็กไฟ
ที่เขาไปเจอจุดรอยเท้าเด็กเป็นจุดสุดท้าย
แล้วก็หายไปวันที่เขาออกหากันนะฮะ
ก็จะเห็นว่ามันทะลุผ่านจุดบ้านน้องชมพู่ได้
จากบ้านลุงพลมาถึงจุดที่เจอรอยเท้า

ตรงนี้นะครับถ้าเดินย้อนไปตามเส้นทางที่ไปยังบ้านของน้าตายด้วยเนี่ย
ใต้ต้นมะม่วงที่น้องชมพู่อยู่เป็นจุดสุดท้ายเนี่ย

รวมระยะเวลาที่เดินจากบ้านลุงพลมาบ้านน้าตาย

จุดเจอรอยเท้าจุดสุดท้ายเนี่ยเจ็ดนาทีถึง
แต่ช่วงเวลาตรงนี้ต้องให้ตำรวจเขาไล่อีกทีหนึ่ง

ทีนี้ค่ะคือณตอนนี้กุญแจดอกสำคัญที่จะนำไปสู่การจับคนร้าย
ก็ยังคงต้องเป็นเรื่องของขนสุนัข
ต่อเนื่องจากที่เราได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้นะคะ
ไปเจอขนสุนัขติดอยู่ที่ร่างของน้องชมพู่จำนวนนึง
เดี๋ยวมาดูว่าสุนัขที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่มีตัวไหนยังไงบ้าง
ตัวนะคะเจ้าปลาส้มกับเจ้าแก้ว
ตัวนี้เป็นสุนัขตัวเมียอยู่ที่บ้านของน้องชมพู่นะคะ
ส่วนอีกสองตัวเป็นสุนัขตัวผู้คือเจ้าซูโม่กับเจ้าสีทอง
เป็นสุนัขของน้าตายน้าสาวของน้องชมพู่ซึ่งบ้านอยู่ติดกัน
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการ
ขนสุนัขที่ติดอยู่ที่ร่างของน้องชมพู่เป็นขนของเจ้าซูโม่
นี่นะคะเจ้าซูโม่สุนัขเพศผู้สีดำอายุสามปี
ไม่เข้าหาใครค่ะเจ้าซูโม่เนี่ยจำเสียงรถจักรยานยนต์ทุกคันที่ผ่านมาได้
คันไหนไม่ใช่ของเจ้าของบ้านไม่ใช่ของบ้านน้องชมพู่หรือบ้านน้าตายมันเห่าเลย
วิ่งไล่เห่าจนพ้นบ้านอะ ตำรวจสันนิษฐานว่าถ้าเจอขนของเจ้าซูโม่ที่ร่างของน้องชมพู่
หมายความว่าก่อนน้องชมพู่จะหายตัวไปน้องจะต้องเล่นกับเจ้าซูโม่
ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของพี่สาวน้องชมพู่น้องสดิ้งอะค่ะ
ที่บอกว่าวันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคมน้องชมพู่ขอไปเล่นขุดดินใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
พร้อมกับเจ้าซูโม่อันนี้ข้อมูลตรงนี้ตรงกันเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะถ้าคิดต่อถ้าเจ้าซูโม่อยู่กับน้องชมพู่ในวัน
เกิดเหตุ แล้วมีคนมานำตัวน้องชมพู่ออกไป แล้วทำไมเจ้าซูโม่มันไม่เอาใครอะ ครับ อ่า
มันเห่าคนแปลกหน้ามันเห่ารถแปลกหน้าทำไมมันไม่ส่งเสียง ทำไมมันถึงไม่เห่าเลยนะคะ ครับ
เออ วันนี้ทีมข่าวเลยลองแบบนี้ค่ะ สังเกตพฤติกรรมของเจ้าซูโม่นี่ ครับ ตัวนี้ใช่ไหม
สุนัขที่บ้านน้าตาย มันนอนเฝ้าบ้านทั้งวัน ครับ แต่มันไม่เห่าใครเลยค่ะ
เป็นสุนัขตัวผู้แบบนิ่งนะตรงนี้นะ ใครจะเดินผ่านไปผ่านมา ทีมข่าวเป็นคนแปลกหน้า
มันก็ไม่เห่า ก็แสดงว่ามันไม่เห่า ไม่ใช่สุนัขปากเปราะ ใช่แปลว่ามันไม่เห่า
แบบที่ชาวบ้านเขาจะเรียกกัน ดังนั้นถ้ามีคนร้ายหรือใครมาอุ้มน้องชมพู่ไปจังหวะที่นั่งเล่นอยู่กับเจ้าซูโม่
มันก็เป็นไปได้ที่ซูโม่ไม่เห่าเลยอะนะคะจากการสอบถามน้าตายค่ะได้ข้อมูลมาว่าปกติ
เจ้าซูโม่เป็นหมาเห่าเสียงดังนะ เจ้าของบอกว่ามันเห่านะ แต่ด้วยความที่มันใจดี อ้าวเหรอ ครับ
มันไม่เห่าพร่ำเพลืออ๋อมันเลือกเห่าค่ะครับมันเห่าแต่รถจักรยานยนต์อืม
ค่อยเห่าคน รถจักรยานยนต์ของคนแปลกหน้าหรือรถที่ซูโม่ไม่ชอบเนี่ย
มันจะเห่าครับคนเดินเท้าผ่านไปผ่านมามันไม่เห่าถ้าเป็นคนมันมันจะไม่เห่า
เป็นคนมันไม่เห่าถ้าเป็นรถมันเห่า
อันนี้ผู้สื่อข่าวเราเดินไปใกล้มาเลยเนี่ยช่างภาพเรา
ถ่ายใกล้มันก็นิ่งนั่งนิ่งไม่เห่าค่ะ
อ่าลองลองฟังเสียงจากบรรยากาศตรงนี้หน่อยสิอ่า
นั่งเฝ้าบ้านแบบเงียบแล้วก็ไม่ได้เห่าใครพร่ำเพลือ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับพยานอีกคนนึงนะคะที่เขาเห็นนะว่าเจ้าซูโม่นั่งเล่นอยู่กับน้องชมพู่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปครับวันนั้นก็ไม่มีใครได้ยินเสียงเจ้าซูโม่เห่าเลยนะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนคุ้นเคย คนร้ายใช้วิธีเดินเท้าเข้าไปไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้ขับรถเพราะซูโม่มันเห่ารถ ครับ
อาจจะเป็นไปได้ที่คนร้ายเป็นคนคุ้นเคยเดินเข้าไปอุ้มน้องชมพู่ออกไปจากบ้าน
ก็เลยไม่มีใครส่งเสียงอะไรเลยเจ้าซูโม่ไม่เห่าก็เลยไม่มีอะไรผิดสังเกต
ก็ต้องดูแล้วครับว่า ถ้าจะมีขนของเจ้าซูโม่ติดอยู่ที่ตัวของน้องชมพู่ แล้วจะไปเจอจากที่ไหนอะไรยังไงอีก
ใช่ก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตของทีมข่าวเราด้วยนะคะจำลองเหตุการณ์
แต่ไม่ขอให้แบบลงรายละเอียดว่าคืบหน้าขนาดไหน
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าคืบหน้าไปมากค่ะ
ตอนนี้ชุดสืบสวนนะครับได้ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานต่าง
ที่ต้องสงสัยนะ ที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างตอนนี้
มันจะพุ่งเป้าไปที่ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
เจ้าหน้าที่บอกว่าทำไปตามแนวทางการสืบสวนคดีนะครับไม่ได้หมายความว่าจะชี้ชัดไปที่ลุงพล
เพราะว่ายังมีขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานชิ้นสำคัญอย่างอื่นอีกเยอะ
เพื่อคลี่คลายคดีต้องไปเก็บหลักฐานจากบ้านอีกหลายหลัง
ไม่ใช่เพียงเฉพาะบ้านของลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่เท่านั้น
อย่างวันนี้ตำรวจก็ขอความร่วมมือให้คนในครอบครัวน้องชมพู่
มาเก็บตัวอย่างหลักฐานดีเอ็นเอนะฮะเพื่อเอาไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ชาญตาน้องชมพู่นี่เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจเพิ่ม
นายนารินหรือว่ากระแตนะครับน้าของน้องชมพู่นางสาวสายฝน
นี่ก็น้าของน้องชมพู่ป้าแตนนะนางสมพรหลาโพภรรยาของลุงพล
ป้าน้องชมพู่นี่ก็ถูกเก็บดีเอนเอเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ได้เก็บเส้นผมไปด้วยนะฮะนี่ฮะก็ไปเก็บกันที่สพกกตูม
แล้วก็ยังมีการ ให้สหวิชาชีพนะครับมาร่วมกันสอบถามเด็ก
ในพื้นที่บ้านกกอกด้วยเพื่อจะขอข้อมูลเพิ่มเติม
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ใช่แค่ตัวของลุงพลลุงเขย
น้องชมพู่เท่านั้นตอนนี้บุคคลใกล้ชิดต่างต่าง
เจ้าหน้าที่ก็มาขอ ดี เอ็น เอ เพิ่มอีกหลายคนนะครับ
ส่วนเรื่องของกระสอบปุ๋ยนะครับนี่ก็เป็นหลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่ตำรวจ
เหมือนว่าจะให้ความสำคัญในการมาเก็บจากหมู่บ้านไปตรวจสอบ
ไปจากหลายบ้านนะฮะค่ะบ้านลุงพลก็เอาไปนะครับ
เป็นข้อมูลการสืบสวนที่ตำรวจคาดว่าคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่เนี่ย
อาจจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งจนเด็กเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพเด็กใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็แบกขึ้น
ด้วยการสะพายบ่านะฮะแบกขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
แล้วก็เอาไปทิ้งเพื่ออำพลางคดี นี่ฮะตำรวจคาดว่า
มันต้องมีชิ้นส่วนดีเอ็นเอหรือว่าอาจจะเป็นขนสุนัข
ติดอยู่กับกระสอบปุ๋ยที่ใช้ก็ได้ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ทีมข่าวของเราเห็นเนี่ยก็คือว่า อืม
เอ๊ะแล้วทำไมกระสอบปุ๋ยที่ตำรวจจะเอาไปตรวจสอบเนี่ย
ต้องเป็นปุ๋ยยูเรียนะจากการสอบถามก็คือ
กระสอบปุ๋ยยูเรียแบบนี้เนี่ยนะครับมันมีขนาดใหญ่เพียงพอจะใส่เด็กอายุประมาณสามขวบ
แบบน้องชมพู่ได้ อ่าเด็กที่น้ำหนักประมาณสักสิบกิโลกรัมเนี่ย ค่ะ
อันนี้ใส่ได้อืมนี่นะฮะค่ะอ่าคุณผู้ชมค่ะครับ
ระหว่างนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเรื่องราวของความเชื่อก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
หายไปสักพักหนึ่งมาอีกแล้วนะคะพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเข้าใจ
อืมเข้าใจว่าเขาอยากมาให้กำลังใจอยากมาช่วยคลี่คลายคดีน้องชมพู่นี่ค่ะ
ครับ ล่าสุดมีนี่ค่ะ พระมาณชัยธิระยาโนค่ะอ๋อ
เป็นพระจากวัดป่าธรรมเจริญตำบลผึ่งแดดอำเภอเมืองมุกดาหารมากับลูกศิษย์ ครับ
บอกทีมข่าวว่าอยากจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเพราะตามข่าวน้องชมพู่มานาน
อืม วันนี้จะมาทำพิธีล้างอาถรรพ์มนต์ดำเพื่อให้น้องชมพู่ไปสู่สุขติ
มาถึงบ้านน้องชมพู่เลยนะคะ พระมานะชัยบอกว่า คือไม่ใช่ว่านึกจะมาก็มานะ
ครับ ที่มาวันนี้ ก็เพราะว่าเมื่อคืน ได้นิมิต เห็นยมทูตตัวสูงใหญ่
มาพร้อมกับอีกาดำเลย มาร้องขอให้ไปช่วยปลดปล่อยวิญญาณน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
นิมิตรก็ได้ไปดูบนภูเหล็กไฟ เห็นน้องชมพู่ถูกมนต์ดำสะกดไว้
ดวงวิญญาณไม่สามารถไปไหนได้ ก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวรุ่งเช้า
จะไปทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณและล้างอาถรรพ์ให้ครับ
นิมิตเห็นแบบนี้ค่ะเมื่อคืนวันนี้เลยมาเลย
พาลูกศิษย์มาจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่า
งั้นขอตามไปด้วยนะครับพระมาณชัยมัดสายสินพันรอบต้นไม้แบบนี้ค่ะ
อ่า ก็คือรอบรอบจุดที่พบศพน้องชมพู่ค่ะ ครับ
พระมานะชัยบอกว่าเป็นการล้อมดวงวิญญาณของน้อง แล้วก็ทำพิธีนะคะ
วางของบูชาซึ่งก็มีพระพุทธรูปปางนาคปรกเป็นพระประจำวันเสาร์
วันเสาร์จะดวงแข็งพระมานาชัยบอกแบบนี้นะคะ ครับ
ท้าเวชสุวรรณเป็นหนึ่งในเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่
ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ ไม้เท้าไผ่ตันสื่อความหมายว่า
เรื่องนี้จะได้ไม่เกิดทางตัน ทำพิธีสู่ทางสว่างไร้อุปสรรค ครับ
อืมเหล็กไหลสามารถดูดทรัพย์ดูดโชคดูดลาบ
ทูบสามสิบเก้าดอกค่ะเป็นการบูชาเทพเทวดา
สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล
รูปหลวงปู่สวงและเหรียญบาทเก้าเหรียญค่ะครับ
นี่คือของบูชานะคะที่พระมานาชัยนำมาประกอบพิธี
พอเตรียมของบูชาเสร็จพระมานาชัยก็เริ่มพิธีค่ะ
ด้วยการจุดเทียน สวดมนต์ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ
พอเริ่มทำพิธีปุ๊บเนี่ยพระมาณชัยมีอาการแปลกนะคะ
หายใจแรงเหมือนคนเจ็บปวดอะไรตาเหลือกเห็นแต่ตาขาวอะค่ะ
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยไฟไฟไฟ โอเค
ต้อนรับเสียงน้ำเก็ต
อืม
นี่ค่ะ มีอาการแบบนี้ค่ะ หายใจเข้าหายใจออกแบบแรงมาก
อันนี้ ท่านท่านไม่ได้จำวัดแล้วกรนอะไรใช่ไหม แล้วเนี่ย ไม่
เห็นแต่ตาขาวคุณนฤทธิ์ก็ถามนะ
คือทีมข่าวของเราก็ตกใจนะ
พระมาณชัยธิระยาโนจากวัดป่าธรรมเจ
ริญตำบลผึ่งแดดอำเภอเมืองมุกดาหารนะ
นาริสถามว่าตอนทำพิธีท่านท่านเป็นอะไรอะ

ท่านก็บอกว่าเป็นพิธีปลดปล่อยวิญญาณน้องชมพู่
ตอนนี้น้องชมพู่ยังคงเดินวนเวียนอยู่แถวนี้

แล้วที่ตาเหลือกท่านนิมิตเห็นคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่
คือนิมิตเห็นตอนทำพิธีเห็นชัดเลย
พระมานาชัยก็เลยปั้นดินน้ำมันสีม่วง

แทนคนร้ายค่ะบอกว่าคนร้ายมีสองคน
คนแรกเป็นผู้ชายก็เลยปั้นด้วยดินน้ำมันสีส้ม
คนร้ายลักษณะอ้วนค่ะ
อีกคนนึงปั้นด้วยดินน้ำมันสีม่วง
คนร้ายลักษณะอ้วนเหมือนกัน

นี่นะคะครับคนร้ายทั้งคู่เนี่ยค่ะ
กำลังร้อนรน อยู่ไม่เป็นสุข
กระวนกระวายเพราะเครียด
ตำรวจยังตามไม่เลิก

คนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ทั้งสองคน
สุดท้ายแล้วจะมอบตัวกับตำรวจเอง
เพราะทนไม่ไหวตำรวจไม่ต้องไปจับให้เหนื่อยหรอก

คนร้ายจะมอบตัวก่อนวันพระใหญ่

วันพระก็จะมียี่สิบกับยี่สิบแปดมิถุนายน

วันพระใหญ่วันที่ห้ากรกฎาคมวันอาสารหบูชา
พระมณชัยบอกว่าไม่ต้องตามจับให้เหนื่อยเลย
บอกว่าจะมอบตัวก่อนวันพระใหญ่

มีวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดมิถุนาวันพระห้ากรกฎาคมวันพระใหญ่นะคะ
พระมานาชัยก็เก็บข้าวเก็บของ
เสร็จพิธีค่ะก็นำรูปปั้นดินน้ำมัน

ไม่มีภาคต่อคนร้ายกำลังจะมอบตัว ครับ
สองท่านนี่อาจจะเป็นผู้ที่ทำก่อการร้าย
แต่ก็ขอระงับแค่นี้
เก็บไว้เป็น ความไว้ทรงจำไว้นะ

ก็เก็บกลับเลยเพราะว่า ทุกอย่างมันจบแล้ว

ให้เขานะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนครับหลวงพ่อ วนเวียนแถวนี้นะ
เข้ามาเพื่อทำอะไรครับตัวนี้ทำไมถึงยังไม่ไปไหน
มี เองดูที่หุ่นลูก มีสองคนนะลูกนะ
ลักษณะเป็นยังไงครับหลวง ตามหุ่นนั่นแหละ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ อืมก็ดูเอาแล้วกัน อืม
รูปลักษณ์ผิวฐานนะ พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นลักษณะยังไงครับ
อืม ก็ตามภาพ ที่เห็น คนหนึ่งผอมคนหนึ่งสูง ครับ
คนอ้วนเนอะ เป็นชายทั้งสองเลยไหมครับ น่าจะทั้งสองคน
ครับ อืม คนที่ฆ่าน้องชมพู่นี่เป็นใครเหรอครับพระอาจารย์
เป็นคนน่ะเหรอเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัวฮะ คนใกล้ตัวคนไกลตัวก็
เขาก็จะรู้เองเขาตอนนี้เขากำลังเดือดร้อนอยู่ ร้อนเดือนอยู่ มีสองคน
ภายในกี่วันเราถึงจะรู้ตัวคนร้ายครับหลวงพ่อ อืม ก่อนจะถึงวันพระใหญ่
อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมครับ ก็วนเวียนแถวนี้แหละ นะ
อืมก็สรุปจากพระมณชัยก็คือคนร้ายสองคนผู้ชายคนนึง
ผู้หญิงคนนึงคนนึงอ้วนคนนึงผอมอย่างนี้นะคะ
อืมแล้วก็คาดว่าจะมอบตัวก่อนวันพระใหญ่
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้วไม่ต้องห่วง
สาเหตุที่คนร้ายฆ่าน้องชมพู่เนื่องจากต้องการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความ
อยากมีอยากได้ตัญหาและความโลภของคนร้ายเอง อืม
ไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งของครอบครัว หนทางที่จะช่วยให้ตำรวจจับคนร้ายได้ก็คือ ครับ
ต้องช่วยกันสวดมนต์ภาวนาจะทำให้คนร้ายหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นอืม
ถ้าถามว่าหลักฐานสำคัญที่ตำรวจอยากได้ ซึ่งก็คือเสื้อกล้ามของน้องชมพู่อยู่ที่ไหน
พระมานาชัยบอกว่าถูกคนร้ายเอาไปโยนทิ้งในจุดที่น้ำไหลผ่านบนภูเหล็กไฟ
เลยฮะ แล้วก็ใช้เวทมนต์คาถาปิดทับเอาไว้เจ้าหน้าที่หายังไงก็หาไม่เจอ
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะว่ามองเห็นเหมือนกับหลายคนที่เขาเคยมาที่นี่เลยนะ
ก็จะบอกคล้ายกันแบบเนี้ย พระมานาชัยก็เลยบอกนาริสนะ
บอกว่าอะงั้นลองมองดูในบาดน้ำมนต์ที่ทำพิธีอะลองดูเพ่งเลยนะ
ให้นาริสดู ให้นาริสดูถ้านาริสดูแล้วก็เพ่งดีดี
คำตอบทุกอย่างอยู่ในนั้น อ่านาริสดู มีสองจุด หรือฮะ เห็นไหม
นาริสบอกจุดหนึ่งคล้ายตัวเลขครับอีกจุดหนึ่งคล้ายรูปอีกาอ่า
มานาชัยก็เลยบอกว่าก็นิมิตเห็นว่ามากับยมทูต
ขอให้ไปช่วยน้องชมพู่ นี่ไง ใช่ อ๋อเหรอ อีกาเนี่ยเหรอ
แล้วก็เลขด้วยอันนี้นาริสเห็นต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างมองเป็นต่างเลขแล้วแหละ
นาริสมองยังไง เพราะว่าดิฉันมองไม่เห็นเหมือนนาริส
ก็เลยรู้สึกว่าคนคงมองคนละแบบไม่เหมือนกันไง นาริสมองอะไรไม่เหมือนกับพี่แล้วล่ะ
แต่ว่าคุณนฤทธิเขาบอกเขาเนี่ยเขาเห็นประมาณอย่างนี้
ใช่ใช่พระมณชัยก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่อุทยาน
ขอจุดประทัดสิบนัดนะคะเพื่อขับไล่พูดผีปีศาจ
เพื่อทำให้ตกใจกลัวแล้วหนีไป จะได้ล้างอาถรรพ์มนต์ดำบนภูเหล็กไฟให้หมดไปสักที
พระมานาชัยก็โยนประทัดเสียงดังเลย
สิบทิศ สิบนัดเหมือนกับเป็นการเปิดแสงสว่างทั่วทิศ ทั้งสิบ ครับอือหือ
อ้าว สาธุ ล้างอาถรรพ์แล้วนะ น้องเขาก็ไปจุติได้แล้ว
ด้วยการสมุดสะกดวิญญาณแก่เราอสูรทั้งหลาย ใช่ อันนี้เหมือนเป็นการจุดส่งเหรอครับ
ใช่ใช่ ทำไมต้องจุดโยนไว้รอบทิศเลยเหรอครับ
ทิศบูรพาทิศทั้งสิบทิศทุกทิศทุกทางที่ไปเนี่ยนะ
ที่เราไปจุดเนี่ยเราก็ทำเพื่อที่จะได้ปลดปล่อยเราดวงวิญญาณ
ใช่ตรงนี้ภูหินเหล็กไฟตรงนี้เกิดกลับขึ้นมาเหมือนเดิม

แต่อาจจะด้านไปบางนัดก็อาจจะด้านไปนะ

แล้วก็บอกว่าพุทธคุณก็คือเมตตามหานิยม
จะช่วยปกปักรักษาทุกคนป้องกันปีศาจร้าย
มีทรัพย์สินเงินทองเข้ามามีแต่ความเจริญเข้ามาในชีวิต
พอเสร็จสิ้นพิธีพระมณชัยก็ลงจากภูเหล็กไฟพร้อมกับลูกศิษย์นะคะ ครับ
นาริสทีมข่าวของเราก็เลยช่วยอาสาถือบาทให้
อ่า ก็ระหว่างเดิน เดี๋ยวดูจังหวะที่นาริส ถือบาทนะคะ นี่
ข้าวของเยอะใช่ไหมก็ต้องช่วยหน่อย
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมีจังหวะที่นาริสเดินตาม
อยากให้ดูภาพเองไม่อยากเล่า
ภาพเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย เดินยากนะใช่นี่ นี่ ลื่น ตายแล้ว
ก็เลยบอกว่าสงสัยเจ้าป่าเจ้าเขาพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง
ก็เลยทำให้นาริสลื่นล้มก้นกระแทกบาดหัก

ตอนนั้นเดินไปก็ไปอะไรสะดุดโขดหินหินบาดเป็นแผล
ออกมาแล้วอะไรมาแล้วนาริสนี่หลายอย่างเลย
นาริสก็ต้องขอโทษพระมานาชัย
นาริสบอกว่ามันลื่นจริงภูเหล็กไฟเดินลงมาคือฝนเพิ่งตกไงเมื่อคืนอะ
แต่โบราณเขาบอกทำบาทพระหักก็ เรื่องเรื่องใหญ่ รอรอ

อ๋อเหรอนาริสเลยตกใจใหญ่เลยอะ
พระท่านก็ให้อภัยท่านก็เข้าใจว่าอุบัติเหตุ

หรอไม่ได้ใช่ไหม บาดพระหักอย่างเงี้ยนะ แต่มันลื่น
อุบัติเหตุอุบัติเหตุใช่ใช่นาริสก็สบายใจได้ก็อยู่ในพื้นที่ต่อ
ต้องเป็นห่วงอะไร นะคะ คดีของน้องชมพู่เรายังตามให้ต่อนะคะสามสิบแปดวันแล้วยังจับคน
ไม่ได้ประเด็นสาเหตุที่คนร้ายก่อเหตุ

หนึ่งที่ทีมข่าวของเรายังตามให้แล้วก็ยังขยายผลให้เกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้ง

ครัวของน้องชมพู่ เดี๋ยวทีมข่าวของเรา ครับ

แต่อยากให้ไปดูเรื่องของความเชื่ออีกหน่อยหนึ่ง

หมอธรรมในพื้นที่หมู่บ้านกกตูม

คดีของน้องชมพู่ช่วงแรกเลย

เป็นหมอธรรมคนแรก
ที่มาพูดถึงความเชื่อ
เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเรา

หรือช่วยเหลือน้องชมพู่ได้แล้ว

ที่มีพลังแก่กล้ามากกว่าตัวเอง
ทำพิธีตัดหน้าไปแล้ว

ที่ก่อเหตุมีสองคนเป็นผู้ชายคนนึงสูงดำ

อีกคนนึงเตี้ยขาว
นี่ยายยอนบอกแบบนี้นะ

ทำให้หาไม่เจอนี่ค่ะ

มันทำมันอาจารย์มันแก่กว่าของของยายนี่นะ เออ มันก็ซอยหรือเข้าไปบ่ได้นะ
เพราะว่าเอ็ดไปมันก็ ตันปึ๊กเลยนะนะมือมือไปที่แรกนะกำลังป้องเด้อ
แค่สองคนแค่นี้นะนะแต่ว่าเสื้อชมพู่นี่ เขาเอาหินทับไว้ ลงน้ำอยู่อย่างนี้
เสื้อชมพูน่ะปลาเพกเนอะไม่จิกก็เอาเสื้อมาอยู่ถึงทางนี้
แล้วก็เอาหินซับฟ้ากระติกน้ำมาปบไว้ แต่ว่าส่วนนี้น่ะ
ยายอนยังบอกกับทีมข่าวด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เป็นคนใกล้ตัว
แต่คนที่ทำเป็นคนนอกพื้นที่เป็นคนจากที่อื่น
แล้วก็นั่งทางในดูคนร้ายมีความคิดจะมอบตัวแต่ยังไม่กล้า
นี่นะคะบอกว่าคนที่ก่อเหตุไม่น่าจะใช่คนในครอบครัว
ก็ทุกวันนี้คนร้ายเนี่ยเหมือนกับยังคงใช้ชีวิตปกติครับ
พูดเล่นพูดหัวกันอยู่แต่เขาอยากจะมอบตัวแต่ไม่กล้า
บ่แม่นคนในครอบครัวนะ คนไกลนะ

บ่แม่นคนที่ครอบครัวของเขาเองนะ

คนข้างนอก เขานะจะมามอบตัวอยู่แต่ว่าเขากล้ามาบ่ได้เดี๋ยวนี้
ทีมข่าวก็สัมภาษณ์เสร็จกำลังจะกลับยายอนก็บอกว่า

ทิ้งท้ายไว้หน่อยสิ่งที่จะช่วยเหลือน้องชมพู่ได้ก็คือ
พ่อและแม่ต้องทำบุญต้องเชิญหมอเก่งมาทำพิธีเปิดป่าเปิดเขา
ให้หาเสื้อให้เจอเพราะว่าเสื้อนี่แหละเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่จะทำให้เชื่อมโยงถึงตัวคนร้ายได้
แต่ยอนยืนยันว่าไม่ใช่คนในครอบครัวของ

แต่ชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้เขาก็กังวลกันนะนะ
เพราะว่าสามสิบแปดวันแล้วนะครับยังจับคนร้ายไม่ได้
มันก็เต็มไปด้วยความอึดอัดหลายสิ่งหลายอย่าง
บางคนบอกกับเรานะครับบอกว่าเชื่อว่าครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ย
น่าจะรู้ว่าใครคือคนร้ายใครคือคนที่ทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิต

ท่านผู้ชมครับชาวบ้านที่บ้านกกอกที่ตำบลกกตูม
วันที่เกิดคดีของน้องชมพู่เกิดขึ้น
อย่างชาวบ้านคนนึงเนี่ยบอกว่าตอนนี้อึดอัดมากกับข่าวเรื่องน้องชมพู่
ตอนแรกก็สงสารช่วยกันออกตามหากันทั้งหมู่บ้าน
แต่พอมาระยะหลังมันมีผลกระทบจากการที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เข้ามาในหมู่บ้าน
รับว่าทุกวันนี้ไม่สามารถไปทำมาหากินได้เลยเพราะว่าพากันหวาดระแวง
ว่าเออถ้าออกจากบ้านไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเพื่อจะมาสอบปากคำมาตามตัว
ไม่เจอเดี๋ยวก็จะยุ่ง การใช้ชีวิตทุกวันนี้ชาวบ้านที่บอกกับเรานะครับ
บอกว่ามันไม่เหมือนเดิมเวลาจะออกไปเก็บเห็ดไปทำมาหากินอะไร
ก็ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนทุกครั้ง เพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าร้อนตัว
จะไปทำลายหลักฐานหรือจะหนีจนไม่เป็นอันทำมาหากิน
อย่างชาวบ้านคนนี้ที่คุยกับเรานะครับบอกว่าเขาก็สงสารครอบครัวน้องชมพู่อะ
ที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แต่ตอนเนี้ยผลกระทบมันไม่ใช่เพียงแค่
ครอบครัวของน้องชมพู่เท่านั้นชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
โดยเฉพาะทุกครั้งที่ครอบครัวน้องชมพู่ได้พูดไปถึงใคร
ตำรวจก็จะไปสอบปากคำ หรือไปพาชาวบ้านคนนั้นไปสอบปากคำ
จนไม่เป็นสุขลำบากกันทั่วหน้า อ่าอย่างคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ที่เขาสังเกตนะเขาบอกว่าทำไมพ่อกับแม่น้องชมพู่
ไม่ตั้งข้อสงสัยในคนในครอบครัว ทั้งทั้งที่มันน่าจะเป็นคนใกล้ชิดน้องชมพู่

ไปไสก็บ่ได้ ที่ไปไสมาไสก็ต้องแจ้งผู้ใหญ่ไว้

แม่นมันไปหาเห็ดก็ยังได้แจ้งผู้ใหญ่ว่าไปหาเห็ด

ไทบ้านเขาเว้าอยู่บ่ว่า เขาเว้าอยู่บ่ว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวมันนี่ล่ะ มัน

เขาก็เว้าอยู่เด้อ แต่ว่าเขาก็ไม่เอาซื้อ

ได้ยินแต่เขาว่าว่าพี่น้องพี่น้องเพิ่นเด
คือไม่ไปถามแน่คือมาปากปำแต่ที่บ้านแบบนี้นะ
อืม
ก็มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเจอนะครับท่านผู้ชมครับ

ก่อนที่จะพบศพน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยออกตามหาลูกตลอด

อย่างคุณพ่อนี่ก็ขึ้นเขาไปตามหาน้องชมพู่
เดินไปตรงไหนก็ร้องห่มร้องไห้ตลอดทาง
แต่พอวันที่สิบสี่พฤษภาคม
มีคนบอกว่าเจอรองเท้าของน้องชมพู่บนเขาเนี่ย

ทำไมมีแต่ลุงพลขึ้นไปคนเดียว
ซึ่งมันดูผิดปกติหรือเปล่า
จากพ่อแม่คนอื่นที่เจอเบาะแสอะไรเกี่ยวกับตัวลูกแบบนี้
ยังไงควรจะต้องรีบขึ้นไปคนแรกหรือเปล่า
ทำไมพ่อกับแม่น้องชมพู่ไม่เป็นแบบนั้น
นะฮะเดี๋ยวลองฟังที่เขาตั้งข้อสังเกตแล้วกันนะครับ
แต่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขาชี้แจงอยู่นะครับ
เดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะก็เป็นชาวบ้านบางส่วนที่เขาอาจจะตั้งข้อสังเกตตรงนี้นะครับ
ตอนนี้สามสิบแปดวันแล้วที่ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะ

คุณภูริพัฒน์บุญนินวันนี้ก็ไปคุยกับชาวบ้านหลายคนเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เขาก็เริ่มลังเลแล้ว
ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่มันเป็นจากฝีมือของคนในหมู่บ้าน
หรือจะคนใกล้ชิดคนในครอบครัวน้องชมพู่กันแน่
จะเป็นญาติพี่น้องคนอื่นของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าฝั่งญาติญาติเขาเองเขาก็มีปัญหากันอยู่
แล้วทำไมคนในครอบครัวไม่ตั้งข้อสังเกตหรือซัดทอดถึงกันเองบ้าง
ทอดแต่บุคคลคนอื่นที่อยู่นอกครอบครัว
แล้วตอนนี้ไม่เพียงแต่บ้านกกอกเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบทางคดี
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ตำรวจไปถึงบ้านกกตูมแล้ว
ห่างออกไปอีกหน่อยหนึ่งห่างจากบ้านกอกไป ได้รับผลกระทบไปหมดแล้ว
เรื่องการไปเรียกสอบปากคำตรวจดีเอ็นเอหรือว่าไปติดตามความเคลื่อนไหว
หลายสิ่งหลายอย่างในการใช้ชีวิตปกติในประจำวัน
มาดูความเคลื่อนไหวของคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่กันหน่อยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ยังไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ต่อเนื่องนะคะ
คือวันนี้เนี่ยพ่อกับแม่ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าค่ะ
ก็ไปสูบน้ำเพื่อนำน้ำเข้าสู่ที่นานะคะ
กับแม่ของน้องชมพู่บอกว่าฝนไม่ตกมาหลายวัน
แล้วก็นับตั้งแต่มีคดีเรื่องของน้องชมพู่
กับแม่ก็ไม่ค่อยได้ทำไร่ทำนากันสักเท่าไหร่

ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจอะไรต่างเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าตั้งแต่มีคดีเนี่ยค่ะไม่มีเวลาเลย
ไม่ได้ดูนาดูไร่อะไรเลย
วันนี้ ตำรวจ ก็ไม่ได้เรียกสอบแต่ก็ถามตำรวจนะ
ตำรวจก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไร
วันนี้ก็เลยอะไม่ได้มีมาสอบปากคำอะไร

ตัดสินใจว่าพ่อแม่ไปดูไร่นากันดีกว่า

วันนี้ทีมข่าวของเราได้พบกับกระแตค่ะ
น้องชายของแม่น้องชมพู่อะค่ะ
นายนารินหลาโพก็ไปด้วยกันไปฟาร์มหนูด้วยกัน
เดี๋ยวกระแตคนนี้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเดี๋ยวรอฟังครู่เดียวนะคะ
คือทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็เห็นว่า
นายกระแตน้องชายของแม่น้องชมพู่เนี่ยค่ะ
ก็ไปช่วยเหลืองานสูบน้ำเสร็จอะไรเสร็จ
พ่อน้องชมพู่ก็ไปหวานปุ๋ยในนาข้าวที่ตั้งของทุ่งนา
ป่ายางพารา ห่างจากบ้านสองกิโลเมตรนะคะ
มีบ่อน้ำกว้างสี่เมตรลึกสองเมตรอยู่ตรงกลางอืม
ล้อมรอบด้วยป่ายางพาราของแม่น้องชมพู่
ของป้าแตนภรรยาลุงพลนะคะ ของน้าตาย
รวมถึงสายฝนน้องสาวคนเล็ก
ว่าบ้านเขาอยู่ลักษณะไหนยังไงกันบ้าง
ส่วนอีกด้านของบ่อน้ำจะเป็นไร่หวายเป็นทุ่งนา
ของนายกระแตน้องชายของแม่น้องชมพู่อะค่ะ
นี่นะคะลักษณะการอยู่ของครอบครัวนี้

ที่เราต้องให้มองเห็นภาพรวมแบบนี้
เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งที่เราจะไปคุยต่อก็คือ

ขัดแย้งกันรุนแรงจริงหรือเปล่าเนี่ย

ใช่ไหมว่าเขาเคยมีฟาร์มหนูฟาร์มด้วง
ลูกชายคนเล็กทำลูกเขยมาช่วยทำ
เดี๋ยวท่านรอเดี๋ยวเราขยายให้อีกทีหนึ่ง
เอาฟังตรงนี้ก่อนที่ชาวบ้านเขาสะท้อนออกมานะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวน้องชมพู่

วันนี้ไหนก็ตามไปดูคุณพ่อคุณแม่เนี่ยฮะ

คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามคุณแม่ของน้องชมพู่หน่อยนะครับ
คุณพ่อน้องชมพู่ด้วยสามสิบแปดวันแล้ว
ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวจนเสียชีวิต
เอาศพไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟได้เนี่ยนะครับ
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
ยังเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ยังมีความหวัง

นี่นะฮะคุณแม่น้องชมพู่บอกกับเรานะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่จะเป็นชาวบ้านในพื้นที่บางคน

ตั้งข้อสังเกตว่าคนทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตไม่ใช่ใครที่ไหน

แม่น้องชมพู่บอกว่าได้ยินแบบนี้ก็น้อยใจนะ
แล้วก็เสียใจที่มีคนคิดแบบนี้
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากอดทน
คุณแม่น้องชมพู่บอกกับเราว่าคนที่คิดแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ
หรืออาจจะเห็นต่างก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถไปห้ามได้
ตัวเองก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งตำรวจจะจับคนร้ายได้
แล้วคำตอบมันก็จะออกมาเอง
แต่ก็ต้องเก็บไว้เป็นความลับค่ะกระแสสังคม แล้วก็มีเรื่องญาติญาติบ้างค่ะแต่แม่ก็อดทนเพื่อที่จะถึงวันนั้นอะวันที่เรารออยู่ เห็นแม่ย้ำกับลิศตลอดเลยว่า เดี๋ยวมันจะมีสักวันหนึ่งที่ทุกคนจะ ใช่มันต้องมีสักวันหนึ่งที่ตำรวจจะมาอธิบายทุกอย่างให้ทุกคนเข้าใจเองโดยที่ไม่ต้องให้แม่พูดอะค่ะ

ความจริงคือไม่ใช่ว่าแม่ขัดแย้งกับลุงพลหรือป้าแตนนะ
มันเป็นป้าแตนกับน้องคนอื่นเขานะคะ

แล้วมันจะเป็นเหตุจูงใจให้ลุงพลมาทำอะไรกับน้องทำไม
พ่อน้องชมพู่นะครับบอกว่าตอนนี้ยังมั่นใจนะครับว่าที่สุดแล้วตำรวจจะจับคนร้ายได้นะครับ
ส่วนความขัดแย้งในครอบครัวยืนยันว่าก่อนหน้าที่น้องชมพู่จะหายตัวไป
ครอบครัวไม่เคยมีความขัดแย้งรุนแรง
ก่อนที่ชมพู่จะหายตัวเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน

แต่ไม่ได้รุนแรงอะไรเป็นเรื่องธรรมดาของครอบครัวใหญ่
คุณพ่อน้องชมพู่บอกว่าไม่คิดด้วยว่าคนก่อเหตุจะเป็นคนใกล้ตัว
แต่ถ้าหากมันเป็นแบบนั้นจริงก็คงต้องแล้วแต่เวรกรรม
แล้วก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้
คุณพ่อน้องชมพู่ยังฝากไปถึงคนร้ายนะครับบอกว่า
ยังไงก็รีบออกมามอบตัวซะเถอะ
จะช้าจะเร็วเนี่ยเชื่อว่ายังไงตำรวจจับตัวได้แน่นอน
ขัดแย้งในครอบครัวว่ามันมีบ้างไหมแล้วคิดว่ามันจะไปถึงขนาดที่ฆ่าต้องฆ่าลูกสาวเลยไหม
มันก็มีเป็นธรรมดาของทุกบ้านนะ
มันก็ไม่ถึงกับว่าจะฆ่าจะแกล้งกันอะไรมันไม่มีถึงขั้นนั้น
พ่อกลัวไหมว่าถ้าผลออกมาแล้วมันเป็นคนในครอบครัวที่เป็นเครือญาติเราเนี่ยเป็นคนทำกลัวไหม
อันนี้ก็ แล้วแต่บุญตกรรม ใครทำอะไรก็ต้องได้อย่างนั้นแหละ
แต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องได้มีความขัดแย้งอะไรที่มันหนักถาโถมเข้ามาไหม
ก่อนที่น้องจะหายตัวไปเนี่ยได้มีการทะเลาะเบาะแว้งคนในครอบครัวก่อนหน้านี้สักอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยเคยมีไหมที่มัน ระอุขึ้นมาเลยมีไหมฮะ

ใช่ครับ อืมครับ
ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าประเด็นเรื่องของความขัดแย้งภายในครอบครัวเนี่ยก็มีคนในพื้นที่นี่แหละให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วความขัดแย้งในครอบครัวมันรุนแรงมากนะ
เรื่องธุรกิจฟาร์มหนูฟาร์มด้วงเคยถึงขั้นตีสังกะสีปิดฝาบ้านเพื่อจะได้ไม่มองหน้ากันเงาไม่ต้องเหยียบตัดพี่ตัดน้องเลยนะ ทีมข่าวของเราก็เลยขยายผล หาครับ
ข้อเท็จจริงประเด็นนี้นะคะไปคุยกับนายนรินทร์หลาโพน้าชายของน้องชมพู่ค่ะ เขาก็ ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัวนะคะ
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่าครอบครัวนี้เขามีสมาชิกครอบครัวกันกี่คนอะไรยังไงบ้าง
จะได้เห็นภาพชัดชัดนะคะครอบครัวของแม่น้องชมพู่มีพี่น้องด้วยกันห้าคน ครับ
แตนเป็นพี่สาวคนโตภรรยาของลุงพลน่ะนะคะ
นางสาวิตรีหรือนุษย์ก็คือแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
นางตาย นางสาวฝนน้องคนสุดท้อง
ส่วนนายนารินหรือกระแต เป็นลูกคนที่สี่นะคะ
ลูกเขยก็มีสามคน คือลุงพลสามีป้าแตน ครับ
นายอนามัยหรือใหม่ก็คือพ่อของน้องชมพู่
ในเสริมสามีของนางตายค่ะนี่นะคะครอบครัวของเขา

น้องชมพู่พาทีมข่าวไปดูฟาร์มหนูพุกห่างจากบ้านประมาณสองกิโล
มีหนูในฟาร์มเป็นพันตัวนะคะที่พร้อมขายแล้วก็บอกว่าฟาร์มหนูเนี่ย
เป็นรายได้หลักของครอบครัวเดือนหนึ่งประมาณห้าหมื่นบาท
รายได้เหล่านี้ก็นำไปซื้อรถยนต์มาต่อยอดเพื่อทำไร่
และทำธุรกิจอื่นอื่นหลังจากเกิดกรณีของน้องชมพู่
ก็ขายแค่หนูเนื้อไม่มีเวลาเพราะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขาย
นายนารินก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้ ทำฟาร์มหนูอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ย้ายกลับมาที่ ครับ อ่า
ก่อนหน้านี้ทำฟาร์มหนูอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
แค่เรื่องเข้าใจผิดกันแต่ลุงพลเป็นคนอารมณ์ร้อนพอทะเลาะกันก็คว่ำโต๊ะม้าหินอ่อนใส่แต่เรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่โต
ชาวบ้านพูดต่อต่อต่อต่อกันไปเอง คือชาวบ้านอาจจะรู้แค่ว่าเออบ้านนี้เขาทะเลาะกันเขาเตะโต๊ะกันอะไรแบบเนี้ยแล้วมันกลายเป็นพูดปากต่อปากกลายเป็นเหมือนเรื่องใหญ่ ที่วิจารณ์กันว่าครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ย รู้ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่ แต่ว่าช่วยกันปกปิด นครับายนรินทร์บอกว่าโอ้โหประเด็นนี้มันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยใครที่รู้จักครอบครัวของเขาจะรู้นะว่าครอบครัวเขาเนี่ยอบ
มากรักกันมากไม่มีทางที่จะไปร่วมกันปกปิดคดีในลักษณะแบบนี้แน่นอน ครับ
อาจจะไม่มีปัญหาเรื่อง ปัญหาเรื่องที่ผมไป ผมไปอบรมแล้วไม่มีคน
ไม่มีคนจับไมค์ที่จะไปไปบรรยายในในครั้งนั้นอะ
ผมไปบรรยายอยู่ที่บ้านพลไฮ
อยู่อำเภอดงหลวงทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยให้ค่าน้ำมันมาหนึ่งพันบาท
ค่ะอ่าผมก็เลยว่าเอายังไงก็หนึ่งพันบาทเขาบอกผมเป็นคนเอารถมา
ก็เอาไปเติมน้ำมันก็แค่นั้นเองจริงเรื่องเรื่องทะเลาะกันมันเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยไม่ได้ว่าทะเลาะกันมานาน
ญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่ไม่มีใครไม่รักน้องชมพู่
เขารักน้องชมพู่กันทุกคนและทีนี้ถามว่าอ่า
เราจะทำร้ายน้องได้ไหมเนี่ยผมบอกไม่มีทาง
เราก็อยู่กันแบบครอบครัวอบอุ่น เรื่องเรื่องที่แบบมีเรื่องกันเล็กเล็กน้อยน้อยอะ
มันมันแค่แบบว่าเรื่องเล็กแต่บางทีคนอื่นเขาอาจจะมองว่า
อันนี้ไม่คุยกันไม่ใช่ตั้งแต่วันที่น้องหายเนอะตั้งแต่
ตั้งแต่วันที่น้องหายทุกคนไม่ได้คุยกันทำไมถึงไม่คุยกัน
ไม่คุยกันเพราะตั้งหน้าตั้งตาหาหลานอืมใครพูดอะไรใคร
คือมันเหมือนระบบออโต้ ใครมีหมอดูที่ไหนบอกว่าอยู่ที่ไหน
แล้วก็ไปหาต่างคนต่างมีรถแล้วก็วิ่งไปหา
เราไม่ได้ไม่ได้มาคุยกันส่วนเรื่องส่วนเรื่องว่าอืม
ทางญาติทางญาติจะเกี่ยวข้องไหมผมผมไม่เชื่อหรอก
ผมว่าเราเราอยู่ด้วยกันเรารู้นิสัยใจคอกันว่า
บางทีแค่แค่ฆ่าหมาฆ่าอะไรเรายังไม่กล้าเลย อ่า
ก็น่าจะเป็นคำตอบได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวในครอบครัวของ
ญาติญาติพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาของน้องชมพู่ อืม
คดีนี้เราตามให้ต่อนะครับทุกผู้ชมครับพรุ่งนี้เราก็ตามต่อ
ท่านอยู่กับเรานะฮะพระเดือนชัยออกจากพื้นที่มุกดาหารไปอุดรธานี
ค่ะเดี๋ยวเราก็ตามให้นะท่านรอชมกับเราก็แล้วกันนะครับ